คดีน้องชมพู่ค่ะเด็กหญิงวัยสามขวบที่มุกดาหารนะคะ
ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าให้ต่อเนื่องจริงนะคะ
เดี๋ยวหลังข่าวในพระราชสำนักจะเข้มข้นมากขึ้นแต่อยากให้ดูเรื่องนี้ก่อน
คือท่านนับตั้งแต่วันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
กว่าจะพบเป็นศพก็คือสิบสี่พฤษภาคมบนภูเหล็กไฟเนี่ยนะคะ
ถ้านับตั้งแต่แรกวันหายไปเนี่ยนะสามสิบเก้าวันแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะคะ
ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีมุมเรื่องของความเชื่อหลายต่อหลายอย่าง
ทั้งพระทั้งหมอธรรมทั้งหมอดูเรื่องราวทางศัยศาสตร์

วันนี้ค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะลงพื้นที่ไปเองเลยนะคะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีลงพื้นที่ไปและสัมผัสกับอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
คือทีมข่าวของเราต่อสายตรงติดต่อไปที่หมอปลาเชิญหมอปลาไป
บอกคดียังไม่คืบเลยยังจับคนร้ายไม่ได้เลยหมอปลาลองมาดูหน่อยสิ
ใช่หมอปลาตอบรับเลยไม่ลังเลไปเลยนะคะครับหมอปลาไปถึงก็ตรงไปที่บ้านพ่อแม่ของน้องชมพู่
ไปที่นั่นก่อนเลย ไปที่นี่ที่แรกเลยค่ะครับไปเจอคุณยายและน้าของน้องชมพู่
ก็เริ่มจากการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบก่อนนะคะ วันนี้พ่อแม่ของน้องชมพู่ไม่อยู่เพราะมีธุระ
ต้องไปให้ปากคำกับตำรวจที่สพกกตูม ก็เนี่ยพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองแบบที่เห็นค่ะ ครับ ครับ

เขารักชมพู่ทั้งบ้านทั้งครอบครัวเลย

วันนี้ก็ได้เจอติด้วยคุณกิติศักดิ์ใช่ไหม

พ่อแม่ของน้องชมพู่ไปคุยกับตำรวจ ครับ หมอปลาก็เลยคุย
กับคุณยายพอคุยกับคุณยายเสร็จหมอปลาเลยบอกว่าเดี๋ยวขอ
ดูหน่อยนอกบ้านนะคะรอบบ้านเดินดูภายในของตัวบ้านหมอปลา
ก็เดินดูหมอปลาบอกว่าถ้าสัมผัสได้ถึงวิญญาณของน้องชมพู่
ก็จะมีอาการเหมือนที่เคยเป็นนะคะครับปกติที่เวลาหมอปลาสัมผัส
รายได้ก็จะหาวใช่ไหมคะน้ำตาไหลแต่ก็หมอปลาบอกถ้าไม่มีอาการแบบ
นี้แปลว่ายังไม่สัมผัสถึงวิญญาณน้องชมพู่นะครับบอกกับครอบครัว
ของน้องชมพู่แบบนี้นะคะหมอปลาบอกเองนะว่ามนต์ดำศัยศาสตร์
ที่มีการพูดว่าคนก่อเหตุเนี่ยมีมนต์ดำศัยศาสตร์ทำให้ไม่
เห็นหลักฐานไม่จริง หมอปลาบอกว่าไม่จริงอย่าไปเชื่อเป็นเรื่องที่

ผัดอะไรได้บ้างหรือยัง ยังยัง

นะ ก็ ผมไม่หาว

เบอร์โทรฤาษีค่ะ

ฤาษีก็ต้องใช้นกพิราบนะปกติอะ ไม่บ้านแม่ชมพู่ก็เขียนเหมือนกันนะคะ อุ้ยเพิ่งรู้ ฤาษีใช้โทรศัพท์
อยู่ในป่านะพี่ แล้วฤาษีมันใช้เบอร์โทรศัพท์ได้ไงวะ อ๋ออันนี้ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เขามา
รถอะไรพี่เขาหอบมาไหม ไม่ไม่ไม่เขาขี่รถกระบะ

ไม่มีใครหรอกเอาวิญญาณน้องไปได้เชื่อผมเถอะ นะ
ก็จะทักนู่นทักนี่เพื่อให้เรามาประกอบพิธีกรรมต่อ
คือหมอปลาเนี่ยวันนี้ไปหลายบ้านนะฮะ
หมอปลาไม่ได้ไปแค่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
แม้ว่าตอนนี้ที่ท่านฟังอยู่เนี่ยหมอปลาจะบอกกับ คุณยายของน้องชมพู่
บอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่ายังไม่มีนะลักษณะสัมผัสพิเศษที่ตัวเองจะสัมผัสได้
น้ำตาไหลหาวมีอาการแบบผอืดผอมเนี่ย
เพราะหมอปลากระซิบอะไรบอกกับติเอาไว้

แม้ว่าเรื่องมนต์ดำศัยศาสตร์อะไรพวกนี้หมอปลาบอกไม่ต้องเชื่อเลย
แต่ตัวหมอปลาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีมนต์ดำไม่ได้มีศัยศาสตร์
แต่เขามีสัมผัสพิเศษที่สัมผัสได้เขาสัมผัสอะไรได้เนี่ย
หลังสองทุ่มท่านต้องรอฟัง
ใช่เพราะว่าสิ่งที่หมอปลาสัมผัสได้เนี่ยนะ
ถือว่าเป็นเหมือนกับประเด็นใหม่เลยเป็นเรื่องใหม่ของคดีน้องชมพู่เลยนะ
แต่หมอปลาก็คุยกับหมาเพื่อนซีของน้องชมพู่นะคะ
เอาเลยฮะ หมอปลา หมอปลาหมอปลาแซวตัวเองแซวตัวเองว่าผมคุยกับหมารู้เรื่องเดี๋ยวอะเดี๋ยวลองดู
ปลาส้มปลาส้ม ปลาส้ม ไม่ดุ ติดคน ติดคน ดุไหมดุไหม ไม่ดุครับจับได้ครับ มันกำลัง ปลาส้มเอ้ยปลาส้มปลาส้ม เฮ้ยผมไม่มีไม้มาเลยเนี่ยตลาดว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวหาว่าผมไม่สื่อสารกับหมาหาว่าผมก็เป็นภาษาหมาได้ ทุกวันนี้หาว่าผมหน้าหมาอยู่แล้วพี่ ถามหมอปลาถามเลย หมอปลาถามเลย

เราตามให้ต่อนะครับเรื่องราวของน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
น้องหายไปตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมถ้านับวันแรกสิบเอ็ดพฤษภาคม
วันนี้สามสิบเก้าวันนะฮะเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ทุกทางฮะตอนนี้พยายามหาคำตอบกันอยู่
นี่คือภาพที่หมอปลาหมอปลามือปราบสัมภเวษีนะฮะ มาจากเพชรบุรีเลย
มาที่มุกดาหารมาถึงเนี่ยครับทุกผู้ชมครับขึ้นไปบนภูเหล็กไฟนะฮะ
วันนี้หมอปลาไปไหนไปด้วย
ฮะค่ะแต่ที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยลุงพลบอกว่าก็เดี๋ยวจะไปช่วยชี้จก
ชี้จุดว่าเจอหลานตรงไหนอะไรยังไงนะครับมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ภูผายนขึ้นไปด้วยนะครับหมอปลาต้องการมาพิสูจน์นะครับ
เกี่ยวกับการสัมผัสด้วยตัวเองนะสัมผัสพิเศษของตัวเอง
เวลาเจอสิ่งเล่นลับอะไรเนี่ยนะฮะเผื่อจะไขปริศนาคำตอบว่า
ใครทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิตแล้วเอาศพมาทิ้งที่ภูเหล็กไฟ
นี่คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราก็ไปด้วย
นี่ฮะหมอปลาบอกโอ้โห ทางมันลำบากจริงจริงค่ะ เคยดูแต่ข่าวเนี่ย
มาวันนี้นี่แหละนะครับขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟนะครับสำรวจเส้นทางนะครับ
ไปจนถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่นะครับเดินผ่านเส้นทางลาดชัน
แบบค่อนข้างลำบากเลยอะนะมาถึงจุดนึงเนี่ยเป็นจุดที่พบรถแบ็คโฮก่อน
แบ็คโฮของเล่นคันสีเหลืองจำได้ไหมครับของน้องอาชิ
น้องที่เป็นเพื่อนบ้านกับน้องชมพู่เคยเล่นกันอยู่แล้วลืมทิ้งเอาไว้
วันนั้นน้องชมพู่ไม่รู้ว่าถือติดไม้ติดมือมาหรือยังไร
แต่มันถูกทิ้งอยู่แถวนี้นะแล้วก็ไปถึงใต้โขดหิน
เป็นจุดที่เจอกางเกงของน้องชมพู่ถูกถอดทิ้งเอาไว้อยู่
แต่หมอปลาบอกว่าสองจุดนี้ไม่มีอาการอะไรเลย
อันนี้คือหัวเราะกติ พูดคุยกันทั่วไปแต่ถ้าถามว่าแบบสัมผัสพิเศษ
มีอาการปกติเนี่ยที่หมอปลาไปเจอเหตุการณ์สัมผัสได้ถึง
วิญญงวิญญาณอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับจะต้องหาว อ่า ค่ะมีน้ำตาไหล
บางทีก็ถึงขั้นแบบโอ้โหผอืดผอมหรือว่าจะอาเจียนออกมาก็มี
แต่ว่าสองจุดนี้นะครับที่เจอรถแบ็คโฮกับเจอกางเกง
ไม่มีอาการอะไรออกมานะครับจากนั้นหมอปลาไปต่อครับ
ไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟนะฮะ
ศพของน้องชมพู่ที่ถูกทิ้งเอาไว้นะครับในสภาพที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
นี่นะฮะตรงจุดนี้นะครับก็ยังมีร่องรอยของ
น้ำเขียวน้ำแดงสิ่งที่เอามาไหว้กันนมเปรี้ยวเนี่ยนะฮะ
นมกล่องเนี่ยนะครับ หมอปลาก็ไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีลักษณะหาวน้ำมูกน้ำตาไหลอาเจียนไม่มีเลยนะครับ
ที่ปกติแล้วเวลาตัวเองไปสัมผัสเกี่ยวกับวิญญาณอะไรพวกนี้
หรือว่าจุดที่มีคนตายเคยมีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรต่างเนี่ย
หมอปลาบอกสัมผัสไม่ได้เลยค่ะนี่เห็นไหมไม่มีเลยนะครับ
จุดที่ขึ้นมาบนภูเหล็กไฟทุกจุดในวันนี้นะครับจุดที่เจอหลักฐานทุกจุด
ไม่มีอะไรเลยนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นมาที่ภูเหล็กไฟเนี่ย
เขาก็ไปบ้งไปบ้านของใครหลายคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวท่านรอดูไปเรื่อย
หมอปลามีอะไรจะบอกหมอปลากระซิบบอกกับติเอาไว้
แต่ฟังตรงนี้ก่อนตรงจุดภูเหล็กไฟเนี่ยฟังที่หมอปลาให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนนะฮะ
ปกตินะฮะถ้าสมมุติว่าเราไปเจอจุดตรงคนตายหรือมีวิญญาณอยู่
ผมจะเกิดอาการต่อต้าน คือน้ำตาไหล แล้วก็จะหาวแล้วก็อ้วกอาเจียน
แต่พอมาตอนนี้ดูตรงจุดน้องชมพู่ตายเนี่ยที่เจอศพเนี่ย
ผมปกติมากเลย สัมผัสอะไรไม่ได้เลย นอกจากคันหรือยุงกัด
แต่มีอยู่จุดเดียว อันนี้ค่อยว่ากันทีหลัง
อันนี้ก็คือรู้กัน รู้กันเฉพาะ เพราะเราก็ไม่ได้ไปปักปำใคร
นะแค่ ผมมาแค่สัมผัสว่าผมสัมผัสกับวิญญาณน้อง ได้จุดไหนแค่นั้น
มีอยู่จุดหนึ่งที่สัมผัสได้
จุดไหนเนี่ยท่านรอนะครับท่านรอฟังจากไทยรัฐนิวโชว์นะครับท่านผู้ชมครับ
สิ่งที่หมอปลาบอกเดี๋ยวเราเฉลยให้แน่นะครับ
แต่มันอาจจะบอกไม่ได้ทั้งหมดนะนะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน

มันต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ของตำรวจด้วย
แต่หมอปลาบอกเอาไว้ท่านรอนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีสิ่งสำคัญที่เชื่อมโยงกับข้อสันนิษฐานของหมอปลานะ
ที่บอกว่าคนร้ายเนี่ยทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตจากที่อื่น
แล้วก็พยายามเอาศพมาทิ้งอำพลางให้เหมือนคนร้าย
หวังที่จะข่มขืนกระทำชำราวเด็ก
แล้วก็อาจจะต้องการปล่อยศพทิ้งเอาไว้เพื่อให้ศพเน่าจะได้พิสูจน์ยาก
แต่ทีนี้มันมีการมาเจอเร็วกว่าที่คิดนะครับ
แต่ยังไงซะนะครับหมอปลาเนี่ยยืนยันว่า
ไม่ใช่เรื่องที่เด็กจะเดินขึ้นมาเองแล้วมาเสียชีวิตเองอย่างแน่นอนตรงจุดนี้ครับ
เด็กไม่มีปัญญาปีนขึ้นมาได้แน่นอน นะแล้วต้องเอาศพมาทิ้งไว้ให้ไกลมากไกลจากบ้านน้องเยอะเดินเหนื่อยมาก
และอีกอย่างพื้นที่ฟ่างฟ่างมาก
ถ้าเราเจอก็คือต้องใช้เวลาหลายวันนะ
เพื่อให้ศพมันเน่าแต่เจอไว
เลยก็ที่บอกว่าจากลักษณะศพพยายามแก้ผ้าให้รู้ว่าน้องโดนข่มขืน
แต่ผลการชนสูตรมาแล้วว่าไม่ได้ข่มขืน
เหมือนสร้างสถานการณ์แล้วว่าเด็กโดนข่มขืน
หมอปลาคิดไหมหลายคนบอกว่าเด็กเดินมาเองได้
ไม่มีทางไอ้คนคิดอะอยากให้มันเดินมาเองอะ
ขนาดผมยังขอบแดกอะนะ
และฝากถึงพุทธกับภาคภูมิด้วย
สองคนนี้เหนื่อยนะเงินเดือนขึ้นด้วย

วันกี่รอบรู้ไหมวันกี่รอบรู้ไหมว่าต้องอยู่เนี่ยเป็นเดือน
แล้ววันกี่รอบรู้ไหม เงินขึ้นกันบ้างภาคภูมิพุทธะได้ยิน
ไหมแต่ก็เด็กขึ้นมาตายไม่ได้หรอกฝากถึงไอ้พวกที่
เด็กขึ้นมาตายเองอะ มาเดินสักวันดิมันจะรู้ อืมทำไมนะหมอปลาชวนคุณภาคภูมิไปเดินมาเนี่ย เรื่องนั้นไม่เท่าไหร่ ติบอกให้หมอปลาพูดหรือเปล่า
แถวนี้เหนื่อยนะเพิ่มเงินเดือนให้ติด้วยนะ ท่านผู้ชมครับเรื่องของคดีเนี่ย
ถ้าท่านเห็นภาพที่หมอปลาขึ้นมาที่บริเวณภูเหล็กไฟเนี่ยอย่าง
ต้นอะค่ะลุงพลลุงเขยน้องชมพู่มาด้วยตลอดนะฮะลุงพลเนี่ยนะครับ
วันนี้มาด้วยนะครับอ่าลุงพลบอกว่าที่เดินขึ้นมาด้วยเนี่ย
คือตั้งใจจะมาเก็บเห็ด นะ แต่ก็อะไหนหมอปลามาแล้วก็เลยมา
ชี้จุดต่างไปโดยตัวก็แล้วกันแล้วก็ใช้ไม้ไผ่ชี้ให้หมอ
ปลาดูว่าน้องชมพู่นอนเสียชีวิตอยู่แบบไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะ
ที่ชี้ให้ดูฮะเพราะว่าลุงพลเขาเป็นคนที่ขึ้นมาตอนแรก
ค่ะ ตอนที่มีคนแจ้งว่าเจอรองเท้าแตะของน้องเจอกางเกงของ
น้องถูกทิ้งเอาไว้เนี่ยนะครับเจอรองเท้าแตะน้องขึ้น
มาก็พบศพแล้วไปเจอกางเกงต่อเนี่ยนะ ทีนี้เรื่องของศัยศาสตร์นะ
ที่มีหมอดูคนนั้นร่างทรงคนนี้ หรือว่าจะพระอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยบอกว่าน้องชมพู่ตอนนี้ถูกคนร้ายที่มีศัยศาสตร์
มีมนต์ดำมีวิชาอาคม สะกดวิญญาณเอาไว้แล้วก็ใช้คาถาไม่
ให้เจอหลักฐานต่างนะครับ หมอปลาบอกว่าวิญญาณของน้อง
ชมพู่เนี่ยไม่มีฮะที่ว่าไปเข้าสงเข้าสิงร่างทรงองค์
อะไรยังไงไม่มีทั้งสิ้นมนต์ดงมนต์ดำก็ไม่มีถ้าจะมี
บนภูเหล็กไฟนะก็มีแต่ก้อนหินก้อนดำ
ดำ แขนจะมานี้แขนแขนข้างข้างซ้ายไอ้ข้างขวานะ แล้วก็ หันหน้ามาฝั่งนี้ที่มาเห็นผมส่องไฟดู
แค่ตรงท้องแขนตรงหัวไหล่
เพราะว่ามันลอยขึ้นมามันสามารถส่องไฟด้วย
ใกล้สุดแล้วที่ผมนั่ง ผมนั่งอยู่ตรงนี้แหละนี่

เจ้าป่าเจ้าเขาตัวไหนมาจับ
ใครไปฆ่านะติดต่อผมจะตบกระบานให้ดู
เนี่ยคนมันพามาฆ่าแล้วก็ไอ้เรื่องศัยศาสตร์มันไม่มีหรอก
สะกดวิญญาณครับบอกว่าน้องถูกสะกดวิญญาณครับผม
ใครมึงสะกดวิญญาณได้นะไอ้พวกหมอไฟศาสตร์ก็เอากันใหญ่ว่าน้องโดนสะกดวิญญาณ
น้องไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะน้องไม่ได้สะกดวิญญาณ
เขาสะกดวิญญาณน้องทำไมอะเพราะน้องเป็นจิตที่บริสุทธิ์นะ
ลูกหลานใครนะครับที่จิตที่บริสุทธิ์จำไว้นะครับ
ไม่มีหมอผีตัวไหนหรือหมอศัยศาสตร์ตัวไหนต้องเล่นเป็นตัวพวกนี้
สามารถสะกดวิญญาณหรือทำศัยศาสตร์ใส่น้องได้
ไม่มีแต่พวกนี้ให้ราคาพวกมันเอง
ว่าสามารถทำสะกดวิญญาณได้เพื่ออะไรรู้ไหม
ต่อยอดหาไง นี่คือจุดหลักเลย
นะแล้วก็จำไม่ได้ว่าน้องเข้าไปดีแล้ว
อย่าไปยื้อน้องเลยว่าน้องยังอยู่จุดนู้นอยู่จุดนี้
และอีกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เขาไม่มาฆ่าคนหรอก แต่คนน่ะฆ่าคนครับ
ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฆ่าไม่ใช่ความเชื่อว่าเจ้าป่าเจ้าเขา มาฆ่าน้อง
มีแต่หินดำ มนต์ดำไม่มีครับ
มีแต่ผิวหมอปลาโคตรดำวันนี้ตากแดด
คือหมอปลาเนี่ยเขาไม่ใช่ร่างทรงไม่ใช่หมอดูหมอผีอะไรทั้งสิ้นนะฮะท่านผู้ชม
หมอปลาเนี่ยเขาคือคนธรรมดาแต่เขามีสัมผัสพิเศษ
เวลาเขาไปพบสิ่งที่มันเป็นเรื่องของวิญญาณการตายอะไรพวกนี้
เขาจะมีอาการหาวน้ำตาไหลน้ำมูกไหลอาจงอาเจียนอะไรพวกนี้
เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์เวทมนต์หมอผีร่างทรงอะไรทั้งสิ้น
เพราะก่อนหน้านี้หมอปลาเคยพูดประเด็นเรื่องร่างทรงอยู่หลายครั้งไง
ตอนที่มีข่าวเรื่องร่างทรงบ่อยหมอปลาก็บอกแล้วว่าไม่เชื่อเรื่องนี้นะคะ
คือหมอปลาเดินลงจากเขาแล้วเนี่ยแม่ของน้องชมพู่กลับมาพอดีนะคะ
กลับมาจากการสอบปากคำกับตำรวจ ก็เลยได้เจอหมอปลา
เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยมาก่อนแล้วไม่เจอกัน
ใช่ค่ะได้คุยกับคุณยายไม่ได้เจอพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
แล้วก็เลยขึ้นเขาก่อนพอลงจากเขาอ้าวแม่กลับมาพอดี
ก็เลยได้เจอแม่นะคะหมอปลาบอกกับแม่น้องชมพู่ว่า
แม่น้องสบายใจได้ วันนี้ตัวเองได้ขึ้นเขาเพื่อพิสูจน์แล้ว
ไม่มีดวงวิญญาณดวงไหนถูกผีหรือมนต์ดำขังไว้ทั้งสิ้น
การที่หมอผีร่างทรงหรือแม้แต่พระสงฆ์เอง
ที่แสดงอภินิหารต่างบอกว่าน้องถูกวิญญาณร้ายสะกดเอาไว้
หรือบางคนก็อ้างว่าวิญญาณของน้องมาเข้าสิง
หรือถูกเจ้าป่าเจ้าเขาลงโทษหมอปลาบอกเลยว่า
ไร้สาระมากค่ะคนที่ทำร้ายน้องคือคนไม่ใช่เจ้าป่าเจ้าเขา
วันนี้ที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ ร่างกายของหมอปลาไม่ได้มีอาการต่อต้าน
ไม่ได้มีอาการแปลกอย่างที่เคยมีเวลาสัมผัสได้กับสิ่งลี้ลับหรือวิญญาณนะคะ
หมอปลาบอกขึ้นไปเจอแต่เห็ดกับยุงกัด น้องอายุแค่สามขวบ
น้องยังบริสุทธิ์อยู่ไม่มีทางที่ใครจะสามารถเอาวิญญาณของน้องไปทำอะไรได้
หมอปลาก็ให้กำลังใจแม่ของน้องชมพู่นะคะว่าอย่ากังวล
ตอนนี้วิญญาณของน้องชมพู่ไปสู่สุขติแล้วค่ะ
น้องโดนเอาไปทำศัยศาสตร์ นั่นคือหมอพวกร่างทรงพวกไสยศาสตร์ไหมนะมันให้ราคาพวกมันว่าพวกมันเก่งความจริงผู้หยาบมันไม่มี เพราะทำไม คือถ้า นี่คือสิ่งที่แม่อยากฟังที่สุดค่ะ
สมมุติสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเห็นน้องกำลังโดนทำร้าย ก็ต้องช่วยน้องจริงไหม นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์

เพราะคุณอิ่มทิพย์การเอาวิญญาณคนไปเนี่ย

หรือเจ้าป่าถ้าเจ้าป่าเอาไป

พูดหลักของความจริงว่าน้องอะ
ถามว่าน้องคือเด็ก

ชีวิตหลังความตายก็จะกลับพบกับภูมิ
ตามที่เขาต้องไป

แต่เด็กสามขวบบริสุทธิ์

คนนี้สูงอะไรแม่จะคิดว่าน้องตอบ

ธิทางปัญญามันยังไม่เกิดขึ้น
เด็กพวกนี้คือกูได้กินกูได้ขี้กูได้นอน

ผิวดำผิวแดงผมคิดว่าน้องยังไม่รู้

จริงไหมหน้าตารูปใคร น้องไม่รู้หรอกครับ

สบายใจค่ะไม่อยากได้ยินคำพูดแบบนี้
ยืนยันให้แม่รู้ว่าน้องไปแล้วค่ะ
น้องไม่ได้ถูกผูกมัดหรือว่าโดนมนต์ดำอะไร

ไม่ต้องขอบคุณผม เพราะว่าหมอปลาเป็นคนที่แม่ติดตามมาตลอดนะ
แม่ดูเพราะว่าท่านไม่มีอิทธิฤทธิอะไรเลย
ท่านพูดความจริงค่ะ ใช่ ปากดี ปาก
ไม่ชอบค่ะแต่แม่ชอบมันคือความจริง
หมอปลาไม่มีอภินิหารค่ะแม่ดูตลอด
มันก็ตอบคำถามไม่ได้พวกร่างทรงร่างทรงที่มาโม้มาอะไรค่ะ
แล้วคือสิ่งที่หมอปลาพูดเป็นสิ่งที่แม่คิดมาตลอด
หมอปลาตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าตอนที่เจอศพน้องชมพู่อะค่ะ
จริงแล้วตำรวจได้กั้นพื้นที่หรือเปล่า
ตั้งคำถามเอาไว้แบบนี้นะคะเพราะเหมือนกับว่าหมอปลาน่าจะดูจากภาพข่าว
แล้วก็เห็นว่าตำรวจอาจจะไม่ได้กันพื้นที่อะไรเลย
หมอปลาบอกว่าจริงแล้วเวลาเจอศพของน้องชมพู่ควรจะกั้นพื้นที่หน่อย
ล้อมเอาไว้สักห้าวันเจ็ดวันจะได้ไม่มีใครไปทำลายหลักฐานครับ
แต่ถ้าถามว่าน้องชมพู่เดินขึ้นเขาได้เองหรือเปล่า
หมอปลายืนยันเลยว่าเป็นไปไม่ได้จริง
ขนาดวันนี้เดินขึ้นไปไม่นานหมอปลาเองยังเหนื่อยเลย
ธรรมชาติของเด็กถ้าอยู่บนเขาแบบนั้นต้องเดินลง
ไม่มีทางเดินขึ้นจนทำให้ไปเสียชีวิตอยู่บนภูเหล็กไฟแน่นอน
วันที่เจอน้องอะ
เจ้าหน้าที่ประมาท
ทำไมถึงไม่ขึงจุดที่เจอศพน้อง
อย่างน้อยมันต้องห้าถึงเจ็ดวันนะ นี่แป๊บเดียวอะ มันใช่เหรอ?
ผมเห็นแล้วอะไรว่าเจอหลักฐานเจอน้องแต่ไม่ขึงกันอะไรเลย
ใครก็เข้าไปได้ทีนี้มันจะจับมือใครดมได้อะ
หรือจะให้แบบร่างทรงฝันว่าคนนั้นเป็นคนฆ่า บ้า
เราจับเขาไม่ได้ มันไม่มีหลักฐาน ก็นี่ไง
เอาความฝันว่าไอ้คนนี้เป็นคนฆ่ามันทำได้เหรอ?
มันทำไม่ได้แต่คุณมาพลาดกันจากเรื่องขอโทษนะ
เขาคิดว่าคดีแม่ที่แรกเป็นคดีคนบ้านนอกคอกนา
เด็กสามขวบขึ้นเองได้ไหมไปถึงตรงนู้นอะ
ไม่มีทาง ผมเดินไปครึ่งทางยังเหนื่อยได้อย่าง

ถ้าเอาเด็กปล่อยไว้ตรงครึ่งน่ะคือให้สังเกต

แล้วก็แม่ที่มันมีข่าวบอกว่า

ที่มันมีข่าวบอกว่าเด็กขึ้นไปฆ่าเอง
อีพวกวิจารณ์ทั้งหลายนะมึงลงมาตรงนี้ดิแล้วมึงจะรู้ว่า

ว่าเด็กเดินขึ้นไปตายเอง
มึงมาดูลงมาเดินไอ้ตัวแก่นะกูอยากให้มึงเดินเนี่ย
ไอ้หัวใจวายตายผีเฝ้าภูเขาอยู่เนี่ย
มันเดินไปไม่ได้ผมมันแม่มันตั้งหลายชั้นหลายชั้นอะ
โคตรหอบอะนักข่าวยังพักตั้งหลายรอบ
ทั้งทั้งที่ไม่ใช่เด็กนี่เด็กสามขวบ
ด้วยตามหลักของเด็กมันต้องเดินลงล่างไม่เดินขึ้นบนหรอก
นี่แหละฮะการตั้งข้อสังเกตของหมอปลาทางเรื่องคดี
หรือว่าการสัมผัสด้วยตัวเองตอนขึ้นภูเหล็กไฟนะ
คือถ้าย้อนกลับมาดูตอนที่หมอปลาเดินทางมาถึงที่บ้านกกอกเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับคือวันนี้มันมีช่วงเวลาหนึ่งที่
ตำรวจสพกกตูมเนี่ยมาเชิญตัวคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
ไปขอข้อมูลเพิ่มเติม ก็เลยไม่ได้อยู่ที่บ้าน
ช่วงนั้นเป็นจังหวะที่หมอปลาเนี่ยอยากจะเดินสำรวจที่บ้านพอดี
แล้วก็ระแวกแถวบ้านแถวหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ
ก็ที่บ้านเนี่ยมียายอยู่นะคุณยายน้องชมพู่
บ้านที่มีต้นมะม่วงที่ชมพู่บอกกับสดิ้งพี่สาวว่า

เนี่ยฮะหมอปลาเขาก็เลยขออนุญาต เดินสำรวจนะเกี่ยวกับพื้นที่ต่าง
เพื่อจะเจอสัมผัสพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับ
บอกว่าวันนี้อยากมาเพื่อให้คนในครอบครัวเพื่อให้ชาวบ้านจะได้สบายใจ
ถ้าสัมผัสได้ถึงวิญญาณของน้องชมพู่เผื่อจะรู้บ้างว่าใครเป็นคนร้าย
หรือว่าจะอะไรยังไงนะครับแล้วก็ขออนุญาตสำรวจพื้นที่แถวบ้าน
ของบ้านที่น้องชมพู่เคยอยู่เคยอาศัยเคยไปนั่งตรงนู้นตรงนี้นะครับ

ถ้าหมอปลาไปตรงไหนในน้ำตาไหลน้ำมูกออกหาวแสดงว่ากำลังสัมผัสกับดวงวิญญาณของคนที่เสียชีวิตแต่ผมภาวนาก่อนที่จะมานี่แล้วว่า ถ้าผมจะสัมผัสเฉพาะดวงวิญญาณของน้องชมพู่แต่เพียงผู้เดียว
คือตอนที่หมอปลาได้เดินสำรวจพื้นที่นะครับทั้งจุดที่บ้านหรือว่าจุดพื้นที่ต่างในรอบบ้าน
หลายหลังนะครับวันนี้ไปหลายหลังนะฮะ นี่ฮะ ตรงเนี้ย หมอปลากับติ
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราเหมือนหมอปลา
ไปรู้สึกรับรู้หรือสัมผัสอะไรได้บางอย่าง
แล้วก็เหมือนกับส่งซิกหรือบอกอะไรกับตินี่แหละ
แต่ติเขาเฉลยไว้แล้วนะติเขาบอกไว้แล้วเท่าที่จะบอกได้นะ
ท่านผู้ชมรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราบอกแน่นะครับ
หลังจากนั้นนะครับก็มีการสำรวจพื้นที่ต่อ
หมอปลาได้ขออนุญาตขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
เพราะว่าบ้านเขามีสองชั้นช่วงนั้นคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่
ขออนุญาตคุณยายกับน้าตายคุณยายกับน้าตายก็ได้พาขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ
ขึ้นไปสำรวจในบ้านแล้วก็ขึ้นไปชั้นสองเนี่ยนะฮะ
คุณยายกับน้าตายก็ขึ้นมาด้วยหมอปลาก็ย้ำกับทุกคนว่า
แตะต้องข้าวของบนบ้านทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเด็ดขาด
เพราะว่าถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวของบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เขา
คุณยายก็น้าตายก็มาด้วยแต่ตอนนั้นเขาถามคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะ
ที่ไปที่สพกกตูมคุณพ่อคุณแม่บอกได้ไม่มีปัญหาก็ให้ขึ้นไปได้
น้าตายได้โทรไปหาคุณแม่น้องชมพู่แล้วว่าเออหมอปลาอยากขึ้นมาชั้นสองได้ไหม
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าได้ขึ้นมาได้เนี่ยฮะแต่หมอปลาก็ขอความร่วมมือทุกคนว่า
อย่าไปแตะต้องข้าวของอะไรให้ขึ้นมาไม่กี่คน
บนบ้านมีข้าวของอยู่พอสมควรนะครับมีมุ้งที่กางเอาไว้ด้วย
มีกระสอบข้าวสารด้วยมีข้าวของเครื่องใช้ด้วยเสื้อผ้าน้องชมพู่ก็มี
ยายบอกว่าหลังจากที่น้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ย
พ่อกับแม่น้องชมพู่ก็คือลูกสาวกับลูกเขย
ไม่ได้ขึ้นมานอนที่ชั้นสองเลยนะฮะ เพราะว่าเหมือนกับว่าก็ยังทำใจไม่ได้
ปกติจะนอนกันอยู่ข้างบนตรงเนี้ยนะครับ มองไปทางไหนมันจะเจอแต่สิ่งของของน้องชมพู่อะ
คุณพ่อคุณแม่เขาเลยไม่ขึ้นมานอนชั้นสองเลย
ไม่แต่ก่อนก็แม่เขาก็นอนข้างบนพอเกิดเรื่องแล้วเขาคือไม่อยากขึ้นมา
ว่าลูกเขาวิ่งยังไงเล่นยังไงเขาก็เลยนอนข้างล่าง

บ้านน้องชมพู่เขารวยมากเพราะว่าข้างบนห้อยจิ้งจกตุ๊กแกอยู่แม่
คนนอนข้างล่างสุดยอดเลยสร้างบ้านสองชั้นให้จิ้งจกตุ๊กแกอยู่

อ๋อนี่ชื่อเสื้อผ้าน้องชมพู่ จ้า
เขาก็ใส่ไปธรรมชาติมากเลยนะ
คือการมา เดินสำรวจมาสัมผัสวิญญาณของหมอปลาในครั้งนี้เนี่ย
ก็จะเห็นว่าก็ทำให้คนที่บ้านเนี่ยก็ได้มีเสียงหัวเราะรอยยิ้มออกมาบ้างนะ
อย่างคุณยายเนี่ยเห็นไหม เจอมุกของหมอปลาเข้าไปนะครับ
คุณยายกับน้าตายก็เครียดเรื่องคดีความกันมาตลอดอะ
ยิ่งวันนั้นที่ตำรวจมาบ้านลูกเขยอะบ้านลุงพลเป็นครั้งที่สองเห็นไหมคุณยายนี่แบบ
เดินหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลย
หมอปลาก็เหมือนกลับไปให้กำลังใจแหละแล้วก็ให้คนในครอบครัวผ่อนคลายสบายใจมากขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีรอยยิ้มได้บ้างหัวเราะได้บ้างนะครับ
หมอปลาบอกว่าไม่อยากให้ทุกคนเครียดไปกว่านี้นะครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องรอการพิสูจน์หลักฐานการสืบสวนสอบสวนของทางตำรวจ
หมอปลาใช้เวลาอยู่สักพักนึงนะครับ ก็ได้บอกให้คุณยายน้องชมพู่สบายใจว่า
ที่นี่ไม่มีอะไรเนี่ยหมอปลาก็เดินหมดแล้ว
ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย อาการหาวน้ำตาไหลอะไรเนี่ยไม่มีออกมาเลย
ผมมาแค่คุยกับแม่ มันดีอยู่ใช่ไหม คุณหมอ ก็โอเคแม่ไม่มีอะไรหรอกนะ
ก็ผมไม่หาวอะ
แม่ คงไม่กี่วันหรอก นะแต่แต่ไม่ใช่ว่าผมเป็นเทวดาแล้วมาปั๊บแล้ว
ออกหมายจับไม่เกี่ยวกับผมนะผมมาแค่คุยกับแม่ไม่ให้แม่เครียดแม่
มาหาผมแม่เครียดไหมวันนี้แม่เจอผมแม่เครียดไหม เครียด ไม่เครียดไม่เครียด
ไม่เครียด เครียด ห้ามเครียดนะ ถ้าอยู่กับหมอปาน
นั้น มันคงจะอ้วนขึ้นกว่านี้ สบายใจมากเลยแม่ไม่ต้องเครียดหรอก
สบายใจเพราะว่าน้องอะเชื่อดิน้องเขาคือนางฟ้าบนสวรรค์แล้ว
หมอปลาบอกถ้าในความคิดของหมอปลาเนี่ยนะ คิดว่าอีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่วัน อืมค่ะแต่เดี๋ยวหมอปลาสัมผัสอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามีคำ
ตอบให้นะคะแต่จากบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่อะค่ะหมอปลาไปที่บ้านป้าถ่อน
ไปคุยกับลุงพลค่ะเพราะว่าลุงพลนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ
คือหมอปลาเนี่ยก็บอกเลยว่าตั้งแต่ติดตามข่าวมา
แล้วเห็นข่าวของลุงพลหมอปลาเห็นใจนะ
เห็นใจลุงพลที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปไปมามากลายจะเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับต้นเลยด้วยซ้ำ
โดยเฉพาะคนที่แสดงความคิดเห็นผ่านโลกโซเชียล
หมอปลาไปให้กำลังใจลุงพลบอกว่าไม่ต้องไปอ่านความคิดเห็นหรอก
มันจะยิ่งทำให้เครียดคิดมากไปกันใหญ่
แล้วก็บอกลุงพลว่าเรื่องร่างทรงมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ
พิธีกรรมต่างมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันอยู่ที่จิตใจเราว่าเราจะปล่อยวางไหม
คุยได้สักพักนึงหมอปลาบอกลุงพลว่าขอไปบ้านลุงพลได้ไหม
ลุงพลก็เดินพาหมอปลาไปที่บ้านของลุงพลค่ะ

หลานมามาหามั้งไหมมามาเข้ามาเข้าฝัน

ก่อนนอนก็อธิษฐานตลอดนะอยากให้ชมพู่มาเข้าฝัน

นอนร้องไห้ไม่นอนร้องไห้ไม่นอนแต่
รักก็รักเหมือนลูกคนหนึ่งแหละหมอทุ่งหมอธรรมมาหา

บอกว่าเขาเชื่อเขาเชื่อเรื่องแบบนี้ก็เลยจะมีพิธีกรรมลักษณะแบบนี้อยู่ตลอดไง
พอไปถึงบ้านลุงพลค่ะป้าแตนภรรยาของลุงพลก็อยู่ด้วยนะคะ
พอเจอหมอปลาป้าแตนบอกว่าป้าแตนชินแล้วที่มีตำรวจมาวนเวียนเก็บนู่นเก็บนี่ไปตรวจสอบ
ที่มีตำรวจมาสอบปากคำคือใครอยากทำอะไรนะ
แตนกับลุงพลบอกว่าพร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่อยากจะให้จับคนร้ายให้ได้สักที
ก็เลยรู้สึกมันจะชินแล้ว อืม ก็ดีขึ้น กว่าแรกๆเพราะแรกเราไม่เคยเจออะไรที่มัน แบบนี้ ชินเลยนะ

เฟซบุ๊กไปด้วย ไปไปมามานอกเหนือจากติสัมภาษณ์หมอปลา หมอปลาสัมภาษณ์ติหมอปลาดูข่าวค่ะ
ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะครับดูที่เราทำข่าวเรื่องของร่างทรงต่างต่างอืม
นี่นะคะหมอปลาเลยติขอสัมภาษณ์ขอถามหน่อย
หมอปลาบอกผมขอถามหน่อย ร่างทรงพระพิคเนตเด็ก
เมื่อวานเนี้ยที่ออกข่าวไปเมื่อคืนอะ
พระเดือนชัยตอนที่จะเก็บของออกจากสำนักสงฆ์ถ้ำจานครูภูหินต่าง

นี่ถามว่าลุงสงสัยใครไหม ลุงอะสงสัยใครไหม ถามอ้อมโลกคุยไปเรื่อย คุยไปเรื่อยก็ถามว่าสงสัย แง่ๆนะ ถามอย่างนั้นแล้วกลับไปกลับมาก็

หมอปลาเขาก็ไปต่อนะ เขาไปต่อค่ะคือต้องบอกว่าวันนี้หมอปลาเขาไปบ้านสี่หลังนะคะ
แล้วก็ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟนะคะอันนี้คือจุดหลักที่หมอปลาไปในวันนี้นะคะ
คือหมอปลาจากบ้านลุงพลแล้วเนี่ยค่ะก็ไปที่บ้านของน้องชมพู่นะคะ
แต่ว่าพอออกมาจากบ้านลุงพลลุงพลกับป้าแตนภรรยาก็เลยบอกว่าขอไปด้วย
เพื่อสังเกตการณ์ไปถึงนี่ค่ะก็นั่งเปรย์
เจ้าปลาส้มสุนัขอะค่ะที่โอ้โหซี้กับน้องชมพู่เนี่ย
เห็นลุงพลก็วิ่งไปหาแบบนี้
นาริสทีมข่าวของเรานะคะก็ปักหลักทำข่าวอยู่ที่บ้านของน้องชมพู่นะคะ

ก็เลยไปคุยกับลุงพลและป้าแตนนะคะ
ไปถามว่ารู้สึกยังไงที่วันนี้หมอปลามาเพื่อช่วยน้องชมพู่
ทั้งทั้งที่ ทั้งลุงพล กับป้าแตนเขาก็เชื่อเรื่องความเชื่ออะไรแบบนี้อยู่แล้วนะ
คือเขาก็เลยบอกว่าพอเห็นหมอปลาก็ดีใจก็ถือว่ามีอีกคนนึงแหละที่มาช่วยหลาน
ลุงพลบอกว่าหลังได้คุยกับหมอปลาเป็นการส่วนตัว
ตอนที่คุยกันก็ไม่ได้คุยอะไรกันมาก
หมอปลาถามลุงพลว่าสงสัยใครที่สุดอันนี้หมอปลาเป็นคนถามลุงพล
ลุงพลก็เลยตอบไปว่าตอบไม่ได้เพราะไม่รู้จริง
ไม่ได้นะ ดังนั้นนะคะสรุปแล้ววันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวสี
ที่จะอธิบายได้ว่าสัมผัสถึงสิ่งลี้ลับหรือวิญญาณนะคะ
อาการคลื่นไส้อาเจียนอืมแต่เนี่ยค่ะจังหวะเนี้ยค่ะ
ที่เราให้คุณผู้ชมดูภาพไปก่อนหน้านี้ที่อยู่ดีหมอปลากระซิบบอกกับติ
กิติศักดิราชัยเจริญสุขทีมข่าวของเราอะหมอปลาบอกว่า
สัมผัสถึงวิญญาณน้องชมพู่ได้ ที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่หมอปลาเดินทางไปในวันนี้ แต่หมอปลาบอกว่าก็วันนี้ไปสี่หลัง
หมอปลาไม่สามารถบอกได้เดี๋ยวถ้าไปชี้จุดชี้เป้าว่าบ้านหลังไหน
จะกลายเป็นไปปรักปรำเขาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
และหมอปลาก็บอกกับตินะบอกกับนักข่าวของเราว่า
มั่นใจได้เลยจับคนร้ายได้แน่นอนครับนี่ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่เป็นจุดที่บ้านก็ได้ใช่ไหมฮะ
มันอาจจะเป็นจุดในระแวกพื้นที่ต่างที่เดินไปก็ได้
หมอปลาเนี่ยบอกกับติประมาณว่าความจริงแล้วเนี่ยมันมีอยู่จุดนึงนะค่ะ
ที่หมอปลาเองก็สัมผัสได้นั่นแหละแล้วมันก็จะต้องมีอาการออกมาแหละ
แต่เขาพยายามที่จะขอเก็บอาการก็แล้วกัน
เพราะไม่อยากให้มันเกิดการปรักปรำกันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ของคนในพื้นที่อะ คือเรามาแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ไปแล้ว
แต่คนอื่นเขายังต้องอยู่กันต่อแต่หมอปลาบอกติเอาไว้นะครับ
ก็เหมือนที่คุณเขียนมาสอนบอก เอาเป็นว่ามีการสัมผัสได้
ซึ่งบอกติมากกว่านี้ แต่เราบอกได้เท่านี้ก่อน
เอาเป็นว่าค่อยค่อยสืบกันไปค่อยสืบกันไป
ท่านผู้ชมครับเรื่องของหมอปลายังมีอีกนะฮะยังมีอีกนะครับ
ท่านไหนเมื่อกี้เราได้ดูเรื่องของลุงพลไปแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวดูลุงพลต่ออีกสักนิดหนึ่งก่อนกันแล้วกันนะครับ
วันนี้เป็นวันแรกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่ลุงพลได้กลับมาที่บ้านของน้องชมพู่
หรือว่าบ้านของพ่อแม่น้องชมพู่อีกครั้งหนึ่ง
ตั้งแต่วันพบศพน้องชมพู่แล้วมันก็มีขดงคดีความตามหาคนร้ายอะไรมา

นี่ฮะนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่นะครับ
ได้กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
หมอปลามาทำพิธีที่บ้านนะลุงพลกับป้าแตนภรรยา
แตนก็คือพี่สาวของคุณแม่น้องชมพู่ก็เลยมาด้วย
ก็มาก็แม้จะไม่เจอคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
เพราะว่าตำรวจมาเชิญไปที่สพกกตูม
ก็เลยได้เจอกับตายาย
ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของภรรยาพี่น้องต่างก็ได้เจอกันหมดเลย
นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราอีกคนนึงก็อยู่ในพื้นที่
นะฮะเรามีคุณวิมลวันธรรมพักดีอีกคนหนึ่งมีอยู่สี่ทีมนะฮะ

ลุงพลเนี่ยไปถึงก็นอกจากหมอปลาเขาจะเดินของเขาไปนะ

นี่ลุงพลก็เดินไปทั่วบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ไปเจอน้องสดิ้งด้วยได้เจอน้องสดิ้งด้วยพี่สาวน้องชมพู่นะครับ
วันนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่น้องสดิ้งก็อยู่ที่บ้านนะฮะ

ก็ยังทักทายพูดคุยกับน้องสดิ้งกันอยู่นะฮะ
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าพ่อแม่น้องชมพู่ไม่ค่อยพอใจลุงพลป้าแตนนักนะครับ
ที่ไปตระเวนดูหมอดูร่างทรง
แล้วก็บอกว่าวิญญาณน้องชมพู่เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้
เพราะว่าทางคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
ก็มีการพูดกันว่าเอ๊ะจะทำให้ผิดใจกันหรือเปล่า
กลายเป็นโกรธเป็นขัดแย้งกันหรือเปล่า
ลุงพลนี่คงไม่กล้ามาเหยียบบ้านหลังนี้แล้วมั้ง
นี่วันนี้ลุงพลก็มาเห็นไหมฮะ
ลุงพลบอกว่าความจริงแล้ว ที่ไม่ค่อยได้มาบ้านของชมพู่เนี่ย
ก็เพราะกลัวว่าพ่อกับแม่น้องชมพู่จะยุ่งกับเรื่องการให้ข้อมูลกับตำรวจ
ก็เลยไม่อยากมาสร้างความวุ่นวาย
กลัวว่าจะเป็นฝ่ายทำให้พ่อแม่น้องชมพู่ไม่สบายใจ
แต่ก็ยังหวังว่าสักวันหนึ่งตำรวจจะจับคนร้ายได้
แล้วจะได้ทำให้เขากับพ่อกับแม่น้องชมพู่
จะได้กลับมาคุยกันตามปกติเหมือนเดิม
ลุงพลบอกว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าตัวเอง
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพ่อแม่ของน้องชมพู่นะครับ
คือที่ผ่านมามันเคยมีปัญหากันบ้าง
แต่ก็เป็นไปตามภาษาญาติพี่น้อง

ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตถึงขั้นต้องตัดขาดกัน
มาครั้งนี้เนี่ยนะฮะที่มาวันนี้เนี่ย
ก็ตั้งใจว่าจะมาเอาเสือ

เคยนำมาปูในช่วงที่มีงานศพน้องชมพู่
แล้วก็มาช่วยงานศพน้องชมพู่อยู่ช่วงนั้น

ก็เลยกะว่าเออจะมาเอาหน่อย

แล้วบ่ได้มา ก็ ได้คุยกันแล้วบ่ได้คุยกัน
แต่แต่เห็นญาติพี่น้องมาหลายก็เลย

เฮาบ่แม่นว่าเฮาล่ะมาหากันตลอดอะนะ
ละยังดอกมียังดอกก็มาปกติอยู่แล้วเนาะ

ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่บอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ว่าเขาเนี่ยรักน้องชมพู่มากรักเหมือนลูกแท้เลยนะฮะ
เพราะว่าเขากับป้าแตนภรรยาเนี่ยเสื้อสีแดงเนี่ย
มีแต่ลูกชายไม่มีลูกสาว
ทีนี้พอน้องสาวภรรยามีลูกสาวคนเล็กอายุสามขวบเนี่ยฮะ
ตัวเล็กน่ารักเขาก็เลยรักมาก
พอน้องชมพู่หายไปได้ออกอาสาเลยนะอาสาออกติดตามตามหาทุกวัน
เพราะเป็นห่วงหลานไม่ต่างจากคนอื่น
จนบางครั้งอาจจะดูเกินหน้าเกินตาไป
คนก็เลยเข้าใจผิดยืนยันว่าที่ทำไปทุกอย่างเพราะความเป็นห่วงหลาน
แล้วบางทีอาจจะดูเหมือนพูดมากเกินไป
แต่ก็ยืนยันว่าเป็นไปด้วยความจริงใจแล้วก็ความหวังดีจริง
ค่ะ อืมก็นี่ แหละค่ะ อืม ครับ
ก็นับตั้งแต่วันชาปนกิจศพน้องชมพู่ ลุงพลก็ไม่ได้ไปที่บ้านอีกเลย
ก็เพิ่งไปวันนี้เพราะว่าหมอปลามือปราบสัมภเวษีลงพื้นที่ไปครับ
ทีนี้ค่ะตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่ตัดผู้ต้องสงสัยคนไหนทิ้งนะคะ
มูลเหตุในการก่อเหตุก็ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าหลักฐานต่างที่มีเพิ่มมากขึ้นต่อเนื่องในแต่ละวัน
ก็สามารถตีกรอบให้แคบลงมาได้ในระดับหนึ่ง
แต่ไม่สามารถบอกเป็นตัวเลขได้ว่าคืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ดังนั้นคำถามคือแล้วทำไมลุงพลถึงยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่
แล้วไปมากลายเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับต้น
มันมีอยู่ประเด็นนึงนะคะที่ทั้งลุงพลและคนใกล้ชิดก็พยายามจะตอบในประเด็นนี้
ก็คือวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
ลุงพลอยู่ไหนกันแน่ช่วงเวลาตลอดทั้งวันเนี่ยลุงพลไปไหนยังไง
คนที่ให้ข้อมูลอีกคนนึงนะคะที่เขาบอกว่าเขาอยู่กับลุงพลวันนั้นก็คือป้าถ่อน
คือประเด็นที่อยู่ไหนเนี่ยลุงพลก็ออกมาอธิบายชี้แจงแล้วว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมอยู่ไหนกี่โมงยังไงบ้าง
ไปรับพระไปส่งพระ ใช่ป้าถอนคนนี้คือพยานคนสำคัญที่อยู่กับลุงพลในช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไป
ก็คือตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงของสิบเอ็ดพฤษภาคมค่ะ
ถ่อนก็เลยบอกว่ามาเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีย้อนเหตุการณ์อีกที
ในวันนั้นเนี่ยป้าถ่อนกับลุงพลจะต้องไปส่งพระที่หนองสูง
ระหว่างทางป้าแตนภรรยาของลุงพลซึ่งก็คือป้าของน้องชมพู่ โทรไปหาแล้วบอกว่าน้องชมพู่หายไปนะ
ถอนบอกว่าก็คิดในใจว่าเดี๋ยวไปส่งพระกลับมาก่อนแล้วค่อยไปช่วยกันตามหา
แต่อีกใจหนึ่งก็นึกว่าเด็กน้อยคงไม่ไปไหนไกลหรอกมั้งเดี๋ยวก็คงจะเจอ
ระหว่างทางค่ะป้าแตนโทรหาตลอด ครับ ถามตลอดว่าพาน้องชมพู่ขึ้นรถไปด้วยไหมน้องชมพู่อยู่ด้วยไหม
ถ่อนบอกว่าก็ยืนยันไปว่าไม่มี ไม่ได้พาน้องชมพู่มาด้วย
ทอนบอกไม่คิดนะคะว่าจะเกิดเหตุสลดแบบนี้ขึ้นกับน้องชมพู่
หลังเกิดเหตุก็ถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำ ถูกตรวจ ดี เอ็น เอ เหมือนกับคนอื่นๆน่ะเหมือนกับทุกคนในหมู่บ้าน
อย่างวันนี้สามีของป้าถ่อนก็ถูกเรียกไปสอบปากคำด้วย ซึ่งก็ให้ความร่วมมือยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่างค่ะ
สองคู่ผัวเมียนี่ ก็ไปกับพระทีนี้เขาก็โทรถามอืม
โทรถามเขาเขาก็บอกว่ายังไม่เจอเลยทีนี้อีกคนนึงนะ
เขาโทรไปบอกได้เอาน้องไปไหมโอ๊ยแล้วพวกกูจะเอามาทำไมก็เลยว่า
ก็มาส่งพระเนอะเราก็ยังไม่รู้เลยว่าน้องอยู่ไหนอะไรทำน้องนี้
แสดงว่าตอนไปเห็นป้าแตนบอกใจหายเหมือนกันก็เป็นห่วงอะไร
เออเขาก็ลงมาเนอะเขาบอกว่าป้าถอนชมพู่หายเอ้าเราก็ไปส่งพระ
เราก็ไปส่งพระก่อนก็เลยว่าอย่างนี้เดี๋ยวมาค่อยช่วยเขาหา
มันคงไม่ไปไกลหรอกเนอะเด็กเราเนอะก็เล่นเล่นแถวนั้นแหละคิดกันนะ
ก็ไม่เคยมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็แต่เกิดมา
เห็นลุงพลก็มาบ้านป้าถอนบ่อยมากินข้าวบ่อยเป็นยังไงบ้างคะให้กำลังใจกันยังไง อ๋อ
ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละทำยังไงได้
อืม กรรมของเราเวรของเรา นักข่าวมา
ไม่ให้กำลังใจลุงพลยังไงมันต้องมีคุยกันบ้างอะตอนที่
เออก็สู้สู้แล้วทำยังไงเนอะ เราก็พูดความจริงแล้วเนอะเออ
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดก็ความจริงของเราก็อย่างนี้นะ
บอกเราไม่ได้ทำก็คือเราไม่ได้ทำ

ก็สู้ตามแบบเผยๆของเราเนี่ยนะเราไม่มีอะไรลึกกว่านี้แล้ว
นี่นะคะทีมข่าวก็ถามป้าถ่อนนะคะว่ารู้หรือเปล่าเนี่ยวันนี้
หมอปลามือปราบสัมภเวษีคนดังเนี่ยจะมาที่บ้านกกตูม
จะไปชี้จุดที่พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
ถ่อนก็บอกว่ารู้แต่ไม่ได้รู้จักว่าหมอปลาคือใคร

แต่ถ้าเกิดการมาของหมอปลาจะช่วยให้คดีคลี่คลาย
จะช่วยให้จับคนร้ายได้ยินดีอยากให้จับคนร้ายได้ให้เร็วที่สุด
เพราะว่าตั้งแต่มีคดีของน้องชมพู่ทั้งหมู่บ้านเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ
อยากให้สถานการณ์กลับไปเป็นเหมือนเดิม
จัดการกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน
แล้วกลับไปใช้ชีวิตทำงานกันอย่างปกติ
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวก็ไปที่บ้านของลุงพลนะคะ
ลุงเขยของน้องชมพู่นะคะนายชัยพลวิพา
คือวันนี้ลุงพลสีหน้าดีขึ้นนะคะคุณวิมลวันทีมข่าวของเราบอก
บอกว่าดูมีกำลังใจมากขึ้นพูดคุยยิ้มถามตอบกับนักข่าวดี
ก็ถามว่าลุงพลเครียดไหมลุงพลก็ยอมรับว่าเครียด
แต่เครียดน้อยลงแล้วอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเราทำดีที่สุดแล้ว
ก็เลยถามลุงพลต่อนะคะในฐานะที่ลุงพลชำนาญเรื่องของการขึ้นเขา
เก็บเห็ดหาของป่าเหลื่อยไม้คือถามลุงพลว่า
ถ้าต้องแบกของหนักสักสิบกิโลขึ้นเขาจริงแล้วต้องทำยังไง
ขั้นตอนเป็นยังไงที่เราถามแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
นี่ค่ะบอกว่าถ้าแค่หาเห็ดเก็บผักหวานอะ
เขาจะทำแบบนี้เป็นกระเป๋าเย็บสะพายแร่งหรือสะพายข้าง
หรือเป็นตระก้าผูกเอวแค่นี้ก็พอ
ก็เอาถุงปุ๋ยแถวบ้านกระสอบปุ๋ยแถวบ้านนี่แหละ
ผูกเป็นกระเป๋าแบบนี้เพราะมันไม่ได้หนักนี่เก็บเห็ดเก็บผักใช่ไหม

แต่ถ้าต้องถือของหนักแล้วขึ้นเขาอย่างต้องมีเลื่อย
อุปกรณ์ทำไม้ก็จะทำเป็นเป้

เดี๋ยวไปดูลุงพลสาธิตนะคะ
ปกติเนี่ยจะต้องใช้เชือกอะไรคะลุง
มันจะเป็นจะเชือกฟางอย่างนี้ได้เหรอรับน้ำหนักได้เหรอ?
รับน้ำหนักได้แต่มันเจ็บบาร์อย่างนี้นะ

พอยิ่งขึ้นเขาน้ำหนักมันก็ยิ่งโน้มแรง โน้มถ่วง ใช่ อืม ใช่ มันแล้ว แต่น้ำหนักของ สิ่งที่อยู่ ข้างใน
เชือกที่ที่ปกติต้องใช้ขับ อันนี้ก็ได้เนี่ยสามสิบสี่สิบกิโลได้แต่บ่าแล้วมันจะ
ซึ่งปกติมันก็จะเป็นเชือกแบบนี้ ไม่ได้ใช้เชือกฟางนะ

ใช่เดี๋ยวนี้ก็มัดนี้

ปกติมัดพวกนี้น่ะก็เป็นเชือกตัวนี้แหละเนี่ยเชือกเขียวตัวนี้มัด

ครับ เวลา support เขาจะ support พวกนี้นี่ ผสม กับตัวนี้ ผสม กับตัวนี้อ๋อ

ไอ้ตัวเนี้ยแบกได้หลายกิโล หนักอ่าอ่า

ถ้าในร่อนเขียวมันจะมันจะรับน้ำหนักได้เยอะตัวเนี้ย

คือที่ทีมข่าวของเราลองให้ลุงพล

เวลาขึ้นเขาอะไรให้ดูเนี่ยคืออย่างนี้ฮะถ้าท่านผู้ชมจำได้แล้วตามข่าวมาตลอดเนี่ย
มีชาวบ้านคนหนึ่งในพื้นที่บอกว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมไม่รู้ว่าลุงพลจะไปรับพระส่งพระอะไรยังไงก็แล้ว
แต่ที่ชมพู่หายไปเนี่ยแต่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่น้องชมพู่หายไปเนี่ย
เขาเห็นลุงพลไปกรีดยางอยู่แถวสวนยางใกล้บ้านน้องชมพู่นะฮะ
เมื่อไปรวมกับกรณีที่เจ้าหน้าที่ไปเจอลักษณะเส้นขนเหมือนกับขนของสุนัขติดอยู่ในศพของน้องชมพู่
แล้วก็มาไล่หากระสอบที่คาดว่าคนร้ายต้องทำร้ายเด็กจนเสียชีวิต
แล้วเอาใส่กระสอบเอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วขึ้นไปทิ้งที่ภูเหล็กไฟ
แสดงว่ากระสอบใบนั้นถ้ามีขนสุนัข
ตัวที่พิสูจน์ได้ว่านั่นคือสุนัขที่อยู่มีขนอยู่บนศพของน้องชมพู่เนี่ย

ก็เลยเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเออลุงพลลองทำให้ดูหน่อยได้ไหม

แต่ถ้าลุงพลจะลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมว่ามันจะเป็นไปได้ไหม

ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องของกระสอบปุ๋ยหรือถุงปุ๋ยเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่แรกก็ไปเจอกระสอบปุ๋ยอยู่บนภูเหล็กไฟ
ห่างจากจุดที่พบศพน้องชมพู่สักประมาณหนึ่ง
กระสอบนั้นก็เก็บไปเป็นหลักฐานแล้วก็เอาไปตรวจสอบ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยที่ต้องมาไล่ดูถุงกระสอบ
แล้วก็ดูวิธีการว่าเป็นไปได้ไหม
ที่จะเอาน้องชมพู่ใส่ถุงแล้วก็แบกขึ้นไปเนี่ย
มันก็เป็นอีกหนึ่งข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็ไปไล่เก็บถุงกระสอบของคนในหมู่บ้านทุกบ้านนะคะ

แต่ทีนี้ค่ะพอทีมข่าวของเราให้ลุงพลสาธิตดูว่า
ถ้านะเป็นการตั้งสมมุติฐานนะ
ว่าคนร้ายนำร่างของน้องชมพู่ใส่ถุงกระสอบ
แล้วแบกขึ้นไปไปทิ้งเอาไว้บนภูเหล็กไฟตรงจุดที่พบศพ
ถ้าสามารถนำขึ้นไปจริงทำเป็นถุงเหมือนที่ลุงพลสาธิตแล้ว
จะรับน้ำหนักของเด็กอายุสามขวบเป็นสิบกิโลอย่างนี้

เลยเอาเนี่ยดินค่ะใส่กระสอบสิบกิโลค่ะ
เท่ากับน้ำหนักของน้องชมพู่โดยประมาณ
นาริสนะนะคะฤทธิบุญนิ่มนี่ คุณวิมลวันคงแบกไม่ไหวผู้หญิง
ดีแล้วใช่ใช่ให้นาริสทำให้แทนนี่ค่ะก็ทดลองดู
ใส่ดินสิบกิโลเลย ลองดูค่ะเพราะว่าน้ำหนักของน้องชมพู่น่าจะประมาณนั้น
ก็ต้องชั่งให้น้ำหนักพอกัน
กะว่าถ้าเป็นเด็กแล้วก็อยู่ในกระสอบเนี่ยจะหนักขนาดไหน
จะเดินขึ้นไปไหวไหม ใช่ค่ะพอชั่งน้ำหนักให้ได้
น้ำหนักใกล้เคียงกับน้ำหนักของน้องชมพู่นะคะ
ก็ให้ผู้ชายเพราะคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นผู้ชาย
ให้ผู้ชายลองแบกดูแบบนี้ค่ะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปค่ะ
ทางที่จะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟนะคะครับปรากฏว่าพอทีมข่าวแบก
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วค่ะครับดังนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้จริงจริงนะ
ถ้าคนร้ายแบกน้องชมพู่จริงมันควรจะใช้เวลานาน
เป็นครึ่งข้อนวันด้วยความที่หนัก แล้วพื้นที่ก็ไม่ได้ใกล้
แล้วเป็นทางขึ้นเขาไม่ใช่ทางตรง
มันน่าจะต้องใช้เวลาพอสมควร

คนร้ายจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน

เออ

ไร่ ยางพาราสุดขอบ

เริ่มเหนื่อยมาก ถ้าจะใช้การวิ่งต่อเนี่ยน่าจะยากครับ
อาจจะใช้การเดินเอา เดินแล้วแบกตรงนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่า
จุดรอบๆบริเวณตรงนี้มัน ค่อนข้างที่จะทึบแล้ว
ไม่น่าจะเป็นจุดสังเกตของคนเท่าไหร่ คนร้ายน่าจะ
น่าจะอยู่ตรงนี้ได้ เดินทำเวลาเร่งเดินแต่ไม่ต้องวิ่งก็ได้ฮะ
สังเกตได้ว่าถ้ากล้องหันกลับไปนะ
จะทึบและ จะง่ายจะง่ายและในการนำตัวน้องไป
ค่อยๆไปก็ได้ เพราะมันเป็นจุดรับสายตาคนแล้ว
เดี๋ยวจะลองวิ่งดูจากจุดตรงนี้นะครับคือตรงนี้มันลับตา
คนเรียบร้อยแล้ว อยากรู้ว่าถ้าเกิดคนร้ายวิ่งโดยน้ำหนักเท่าน้องชมพู่ตรงนี้นะ
มันจะหยุดประมาณช่วงไหนนะครับ

ลดละ
ลดละ

อยากให้ดูว่า ลักษณะทางขึ้นเนี่ยมันจะเป็น
มันจะชันอย่างเงี้ยฮะ และถ้าเกิดว่าคนร้ายใช้ น้องใส่กระสอบเนี่ย
เดี๋ยวจะลองดูนะครับ
น้องหายตัวไปยังจุดๆนี้นะครับ ที่ผมยืนอยู่ ระยะทางนะครับก็
สักประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ ศูนย์จุดห้า กิโลเมตรนะครับ
เกือบหกร้อยเมตร ซึ่งถ้าวัดจากตัวผมนะค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรแหละ
และคิดว่าจะต้องวางน้องลงเพื่อพักสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งแล้วฮะ
ถึงจะไปต่อส่วนเส้นทางที่จะไปต่อนะครับ
ก็จะเป็นทางลาดชันขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ซึ่งคนร้ายเนี่ยอาจจะไม่ต้องวิ่งแล้วก็ได้แต่จะใช้การเดิน เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ
เพื่อที่จะทำเวลา เนี่ยฮะ ศูนย์จุดห้าเจ็ด กิโลเมตร
ห้าร้อยเมตร หกร้อยเมตร อืมนี่ค่ะนฤทธิ์บุญนิ่มนะคะ
ทีมข่าวของเรานาริสก็แข็งแรงนะคะ
เพราะว่าทำทุกอย่างลงพื้นที่อยู่นานตั้งแต่ต้นอะ ยังแน่น
ใช่ถ้าเปรียบเทียบความแข็งแรงของผู้ชายถ้าเป็นคนร้ายลักษณะแบบนี้
ก็เหนื่อยนะคะแบกกระสอบแล้วมีน้ำหนักสิบกิโลอะ
ก็คงเหนื่อยแล้วฮะแต่ว่า ก็อย่างที่คุณนฤทธิ์บอกอะ
อันนี้คือเขาเปรียบเทียบจากความแข็งแรงของตัวเขาใช่ไหม
ว่าคนร้ายอาจจะต้องวิ่งก่อนในระยะทางแรกเพราะยังมีบ้านคน
แต่พอมาถึงจุดหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการเดินหรือเดินเร็วแทน
เพราะว่าเริ่มมีต้นไม้ปกคลุมแล้วเป็นที่รับตาคนแล้วแล้วก็ไม่มีคนเห็น
แต่ถ้าคนร้ายอาจจะตัวใหญ่แข็งแรงกว่าคุณนฤทธิ์ก็เป็นได้

คนร้ายอาจจะไม่ได้มีคนเดียวก็ได้ใช่ไหม
อันนี้เราลองทดลองแค่ว่าตามข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่เนี่ย
คือคนร้ายทำร้ายเด็กจนเสียชีวิตเอาเด็กใส่กระสอบ
แล้วแบกขึ้นไปทิ้งที่ภูเหล็กไฟมันจะใช้เวลาเท่าไหร่
จะลำบากขนาดไหนใช่ไหมระยะทางจากบ้านไปภูเหล็กไฟก็
เกือบสองกิโลเมตรต้องขึ้นเขาแบบเนี้ยค่ะ
แต่ถ้าดูเส้นทางแบบนี้ ผมว่าโอกาสที่เด็กจะเดินขึ้นไปเองเนี่ย
มันก็โอ้โหก็เหมือนที่หลายคนบอกแล้วผู้สื่อข่าวเราอยู่ในพื้นที่บอก
บอกตลอดนะว่ามันเหนื่อยจริงนะ มันยากมากที่เด็กคนนึงจะเดินขึ้นมาคนเดียวได้ค่ะมัน
ใช่ค่ะแต่ก็เป็นเพียงหนึ่งในข้อสันนิษฐานนะคะ ของทางตำรวจนะคะ
ว่าอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของน้องชมพู่วันนี้เรายังมีอีกนะฮะอยู่กับเรายาวนะครับ
ไปอีกนิดนึง คือถ้า จากข้อสันนิษฐานล่าสุดแล้วเจ้าหน้าที่พยายามตรวจสอบขยายผลเนี่ย
ก็คือเรื่องของขนสุนัขที่ไปติดอยู่ที่ศพของน้องชมพู่นะครับ
พยายามจะไปต่อจิ๊กซอต่อว่าขนสุนัขเส้นนี้ลักษณะแบบนี้คาดว่าจะเป็นของเจ้าตัวซูโม่เจ้าซูโม่เนี่ย
มันจะไปอยู่ที่หลักฐานชิ้นไหนอะไรยังไงบ้าง สุนัขบ้านน้องชมพู่มีอยู่สี่ตัวนะฮะ
ที่ใกล้ชิดกับน้องเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวย้อนไปดูหมอปลา หมอปลาเนี่ยนอกจากเดินสำรวจพื้นที่ที่บ้าน
ดูจุดต่างที่ว่าเออจะพบสัญญาณอะไรบ้างหรือเปล่าขึ้นภูเหล็กไฟแล้วนี่คือคุณตาของน้องชมพู่นะครับ
นี่ฮะคุณตาชาญหมอปลาก็ได้เจอด้วยนะครับหมอปลาก็ขอให้คุณตาเนี่ยช่วยพาเดินดูบริเวณพื้นที่โดยรอบพื้นที่บ้านนะ
บ้านน้องชมพู่บ้านน้าตายบ้านต่างแล้วคุณตายังพาหมอปลาไปตรงจุดที่พบน้องชมพู่
จุดสุดท้าย ก่อนที่จะหายตัวไปก็คือใต้ต้นมะม่วงที่บ้านน้าตาย น้องชมพู่เนี่ยจะนั่งเล่นอยู่ที่แคร่
ที่บ้านตัวเองก่อน มีพี่สาวคือน้องสดิ้งอยู่ใกล้ๆดูยูทูปอยู่แล้วก็บอกพี่สาวน้องสดิ้งนะ ค่ะ
บอกว่าไม่ดูแล้วหนูขอไปเล่นขุดดินเล่นที่ใต้ต้นมะม่วงบ้านน้าตาย
เนี่ยตาชาญก็พาเดินไปดู ก็มีลุงพลลูกเขยอยู่ข้างหลัง เนี่ยคุณตาบอกเนี่ยตรงเนี้ย
มีเปรย์สีฟ้าอยู่ด้วยแล้วก็มีต้นมะม่วงตรงนี้นี่แหละนะครับ
คุณตาบอกกับหมอปลาว่าตอนที่ยังไม่เจอศพหลานสาว
ตอนนั้นเครียดมากกังวลมากเพราะไม่รู้ว่าหลานเนี่ยเป็นตายร้ายดียังไง
แล้วก็เผยเรื่องราวอาถรรพ์นะครับว่าฝันเห็นน้องชมพู่ก่อนที่หลานจะหายตัวไปเพียงหนึ่งวัน
น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมครับ ตาชาญบอกว่าก่อนที่หลานสาวจะหายไปหนึ่งวัน
ฝันเห็นผู้ชายคนนึงมาอุ้มน้องไปที่ชะง่อนหินบนภูเหล็กไฟ ตอนนั้น น้องชมพู่ก็พยายามคลานตะเกียกตะกายออกมาอย่างทรมาน
ขณะที่ชายที่อุ้มน้องมาก็พยายามดึงขาน้องกลับไปที่ชะง่อนหินอีกบนภูเหล็กไฟ
สุดท้ายน้องชมพู่สู้แรงไม่ไหว ถูกดึงกลับเข้าไปในชะง่อนหินนี่ฮะแบบนี้ครับ

แล้วพอตื่นขึ้นมาสิบเอ็ดพฤษภาคม ก็ไม่ได้เจอหลานสาวอีกเลย
คือมีคนมาแจ้งว่าน้องชมพู่หายตัวไป ตายืนยันว่านับตั้งแต่น้องชมพู่เสียชีวิตนะครับ
คือฝันครั้งเดียวฝันคืนก่อนที่หลานจะหายตัวไป แล้วไม่เคยฝันถึงหลานสาวอีกเลย
แล้วตื่นมา น้องชมพู่ก็หาย หลังจากนั้นไม่เคยมาเข้าฝันตาอีกครั้งเดียว

ร้องไห้นะ ร้อง เคยร้องไห้ ครับ เหรอ
ไปเห็นที่ไปสู่ถอดดวงวิญญาณที่หลังเขาน่ะ
ล็ก แล้วก็หลานตะเกียกตะกายคลานมาตายน่ะ

เหมือนจะญาติหลานหลานหลานตานี่แหละ

มันมันเป็นแปลนนะแล้วก็ห่างจากถ้ำ
ก็ประมาณต้นจำปามานี่แหละ
ที่ลงมาตาย ใช่ใช่
ตาคิดอย่างนั้นในความรู้สึกของตา ตาคิดอย่างนั้น ครับ
คุณผู้ชมคะหลังหมอปลาได้คุยกับคุณตาของน้องชมพู่นะคะ
หมอปลาก็ไปหน้าบ้านของบ้านน้าตายอะค่ะครับ
แล้วก็ไปเจอกับเจ้าปลาส้ม สุนัขตัวโปรดของน้องชมพู่นะคะ
นี่นะคะ คือน้องชมพู่ไปไหนปลาส้มไปด้วยตัวเนี้ยค่ะ ครับ
คือพอเรียกชื่อปุ๊บปลาส้มกระดิกหางมาปั๊บ แบบนี้เลย
ท่าทางเป็นมิตรยอมให้ลูบหัวยอมให้จับตัว
นี่นะคะจุดที่หมอปลาทักทายกับเจ้าปลาส้ม
คือใต้ต้นมะม่วงค่ะคุณผู้ชมนี่คือจุดสุดท้าย
ที่น้องชมพู่บอกกับพี่สาวบอกกับน้องสดิ้งอะค่ะ
ว่าจะไปเล่นขุดดินใต้ต้นมะม่วงจุดตรงนี้เลย

ปลาส้ม เฮ้ยผมไม่มีไม้กันมาเลยเนี่ย ฉลาดว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวหาว่าผมสื่อสารกับหมาหาว่าผมพูดเป็นภาษาหมาได้ทุกวันนี้หาว่าผมหน้าหมาอยู่แล้วพี่ มันไม่ใช่หาผมปากหมา เฮ้ยปลาส้ม น้องชมพู่อยู่ไหนลูก หมอปลาถามเลย หมอปลาถามเลย เนี่ยตัวนี้น่าจะเห็น ตัวเดียวฮะที่เห็นว่าน้องไปไหน ปลาส้มบอกบอกบอกหมอปลาหน่อยปลาส้ม ปลาส้มบอกหมอปลาหน่อย
บอกพี่ติกับไอ้ก็ได้ไปเพราะสองคนนี้เก่งทุกอย่างเลย
คุยกับหมาเลยเนี่ยหาให้ผมคุยกับหมาเนี่ย
แต่หมอหมอยังตัวเล็กอยู่เลย ปลาส้ม ไม่เอาไม่เอาแล้ว
แต่ส้มไปนี่หรือวะ ส้ม นี่คือจุดที่น้อง เป็นครั้งสุดท้าย
หมอปลาก็เดินวนอยู่ที่บ้านนะคะ

ยันที่เสาที่บ้านน้าตายอะค่ะ ก็เลยถามเพราะเหมือนกับมีเบอร์โทรศัพท์ ครับ
มีบ้านเลขที่เหมือนมีตัวเลขแบบนี้ตรงนี้นะคะ
หมอปลาก็เลยบอกว่าที่มาวันนี้ไม่อยากให้ใครเครียดนะ
เพราะคนในหมู่บ้านเครียดกันมาเป็นเดือนแล้วเดี๋ยวดูช่วงจังหวัดตรงนี้นะคะ

โทรใคร เบอร์โทรฤาษีค่ะ
ฤาษีใช้โทรศัพท์
นะคะ อุ้ยเพิ่งรู้

แสดงว่าฤาษีตอนนี้เกิดยุค ห้าจี แน่ ห้าจี คู่แข่ง สี่จี ฤาษีอยู่ในป่านะพี่
ฤาษีมันใช้เบอร์โทรศัพท์ได้ไงวะ อ๋ออันนี้ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
เขามารถอะไรพี่เขาหอกมาไหม ไม่ไม่ไม่เขาขี่รถกระบะมาค่ะ
คือผมมาวันนี้ผมไม่ต้องการให้ใครมาเครียดเพราะทุกคนในหมู่บ้านเนี้ย
เครียดมาเป็นเดือนจริงไหมพี่ เครียดมาเป็นเดือนแล้ว ผมมาให้รอยยิ้มของคนในหมู่บ้านนี้นะครับ ค่ะ
หมอปลามาทำเป็นเล่นจริงไหมพี่ติ ไม่มีใครทำไสยศาสตร์ได้
ทำไมอะคะ คือเด็กบริสุทธิ์ และที่สำคัญ ไม่มีหมอคนไหนทำศัยศาสตร์ได้
เขาหลอกกันทั้งนั้นแหละ ศัยศาสตร์มันเป็นเรื่องมโนเป็นเรื่องหลอกลวงคนพี่
หลอกลวงคนที่มีความทุกข์ไง ส่วนมากคนที่ไปหาหมอพวกนี้คือคนที่มีความทุกข์ไง
ถ้าคนที่มีความสุขไม่ไปหาอยู่แล้ว สรุปแล้วนะคะวันนี้หมอปลาไปที่บ้านกกอก
ก็ไม่ได้เห็นภาพอาการของหมอปลาในลักษณะที่ว่าสัมผัสถึงวิญญาณ ไม่ได้แสดงอาการอะไร ครับ
แต่ความจริงหมอปลากระซิบบอกตินะคะ จังหวะนี้นะคะเราสรุปให้ฟังอีกที
หมอปลากระซิบบอกว่าสัมผัสถึงวิญญาณน้องชมพู่ได้ที่บริเวณบ้านหลังนึง
ที่หมอปลาเดินทางไปในวันนี้ซึ่งก็มีเดินทางไปทั้งหมดสี่หลัง
แต่หมอปลาไม่สามารถบอกได้เพราะเดี๋ยวจะเป็นการปรักปรำให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ซึ่งเชื่อว่าจับคนร้ายได้แน่นอน นี่ค่ะ ครับ ทุกคนก็รออยู่เนี่ยแหละครับ
ท่านผู้ชมครับเอาดูความคืบหน้าของคดีหน่อยนะครับ
การสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่คือรถตู้ของตำรวจสพกกตูมมาที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
คือจังหวะที่สวนกับหมอปลาแหละก่อนที่มาเจอกันตอนหลังเนี่ยนะครับ
มาเชิญคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ ไปขอข้อมูลไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็มีชาวบ้านที่อยู่รอบรอบบ้านน้องชมพู่ด้วย
รวมแล้วเจ็ดคนนะครับวันนี้ที่สพกกตูมมาเชิญตัวไป
เพื่อไปขอข้อมูลเพิ่มเติมไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ก็มีนางอนนามัยนายอนามัยแล้วก็นางสาวิตรีวงศรีชา
คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ ที่เหลือก็มีช่างโด่งมีช่างวา
มีนายจำลองมีนางยุ้ยแล้วก็นางปุ้ยนะฮะนี่ฮะ
ตำรวจก็ ไปเชิญอย่างถูกต้องตามกฎหมายตามขั้นตอนนะครับ
เพื่อไปขอข้อมูลเพิ่มเติม ยายจำลองกับช่างวาเนี่ย
นี่เป็นสองในเจ็ดชาวบ้านที่ตำรวจเชิญมาด้วยนะครับ
ทั้งสองบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่า
ตัวเองก็เพิ่งรู้ว่าตำรวจจะมาพาไปสอบปากคำในวันนี้นี่แหละ
ไม่มีการนัดหมายอะไรล่วงหน้านะครับมาถึงก็มีกระดาษมาใบหนึ่ง
แล้วก็ ให้เชิญให้อ่านแล้วก็เชิญไปแบบกระทันหันนะครับ
แต่ด้วยความที่บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วนะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อตำรวจมาเชิญก็พร้อมให้ความร่วมมือก็ไปกับเจ้าหน้าที่
แปลกใจไหมไม่แปลกจะแปลกทำไม ไม่ได้แปลกเลย อืม อืม
ก็ไปอยู่แล้ว กลัวไหมว่าเอออาจจะเรียกไปสอบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไง
ไม่กลัว ไม่ไม่กลัว
แปลกใจไหมทำไมเขาเชิญเราวันนี้มีมีมีการนัดแนะมาก่อนไหมครับ
ไม่ครับไม่มีครับ ครับผม ครับครับไม่มีเลยใช่ไหมครับ
แต่ก็พร้อมให้ความร่วมมือทุกอย่าง ครับไปไป ทุกอย่างครับ
ไม่มี อะไรไม่มีปัญหาอะไร ไม่ครับ อืมส่วนตัวพี่ว่าเป็นกังวลไหม
อืมคือช่างวากับช่างโด่งเนี่ยเขาเคยไปรับจ้างทำไม้อยู่ใกล้ใกล้บ้านน้องชมพู่วันที่หายตัวไป
สักร้อยเมตรใช่ไหมฮะเนี่ยก็เลยไปขอข้อมูลต่อนะครับ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าไม่กังวลอะไรนะครับ
ตำรวจก็คงจะเรียกไปสอบปากคำเหมือนกับทุกครั้งเวลาสงสัยอะไรต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ก็จะมารับตัวไปนะครับแต่ก็สงสัยเหมือนกันว่าชาวบ้านที่ตำรวจ มาเชิญไปสอบเพิ่มเติมเนี่ย
อ่าตัวเองก็ไม่เคยสงสัยนะแล้วทั้งหมดนี้เจ้าหน้าที่จะไปขอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไร
อ่านะฮะตรงนี้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่า
ตำรวจอาจจะต้องการข้อมูลอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้เพราะว่าตำรวจเองก็ไม่ได้เคยบอกอะไรมากมายกับทางคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่อยู่แล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราตามไปที่สพกกตูมนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ถือว่าเป็นเจ้าของคดีแล้วฮะสพกกตูมเจ้าของพื้นที่
ทั้งเจ็ดคนเนี่ยที่ถูกเชิญมาตำรวจแยกห้องสอบปากคำนานสามชั่วโมงกว่านะฮะ
คุณแม่น้องชมพู่บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่าตำรวจเชิญมาสอบถามเพิ่มเติม
ในประเด็นเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่จะได้รับ หากน้องชมพู่เสียชีวิต
ซึ่งก็บอกกับตำรวจไปว่าน้องชมพู่ไม่มีประกันชีวิตนะฮะ
ถ้าจะมีก็มีเพียงเงินชาปนกิจหมู่บ้านกรณีการเสียชีวิต
ก็จะได้เงินประมาณแค่สามหมื่นบาทเท่านั้น ส่วนที่หมอปลามาที่บ้านวันนี้
คุณแม่บอกว่าก็ขอบคุณนะครับ คือตอนนี้ก็ได้เจอกันไปนะฮะ
หลังจากที่กลับไปนะครับ อ่าตอนที่อยู่ที่สพกกตูมเนี่ย
แม่บอกว่าน้าตายก็โทรมาหาบอกว่าหมอปลาจะขอขึ้นชั้นสองของบ้านได้ไหม
ก็บอกไปว่าเออก็ยินดีแต่มันอาจจะรกหน่อย
เพราะน้องชมพู่เสียชีวิตไปเนี่ยทั้งพ่อกับแม่แล้วก็น้องสดิ้ง
ไม่เคยขึ้นไปนอนบนชั้นสองอีกเลยคือมันยังทำใจไม่ได้
ข้าวของเครื่องใช้ของน้องชมพู่ยังอยู่เยอะ
ส่วนเรื่องคดีความตอนนี้ตำรวจได้ไปเก็บหลักฐานหลายอย่าง
คุณแม่บอกว่าเท่าที่ทราบเนี่ยตำรวจไปเก็บขนของหนูด้วยนะ
หนูที่เลี้ยงไว้เป็นฟาร์มหนูอะตำรวจก็ไปเก็บ ไปเก็บขนสุนัขที่บ้านด้วย
ฐาน แม่ยืนยันว่ายังไงก็มั่นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วตำรวจคือฮีโร่ที่จะสามารถจับคนร้ายได้แน่ๆ
อยากให้ข้อมูลทุกวันอยากให้งานมันเดินเร็ว
ไม่อยากให้เขามัวแต่ไปตามหาเราเวลาต้องการคำตอบจากเรา
แม่ก็ต้องให้ความร่วมมือกับตำรวจก่อน เพราะตำรวจคือฮีโร่ของแม่
ถ้าหมอปลาอยากขึ้นบนบ้านแม่จะให้ขึ้นไปไหม
แม่บ้างว่าบ้านไม่รก อืมชั้นสองอะนะ ค่ะ อืมเพราะเราไม่ค่อยได้อยู่ข้างบนละ ใช่ค่ะ
ไม่ขึ้นไปตั้งแต่น้องหายแล้วค่ะก็อยู่ข้างล่างค่ะ
แต่ละคนก็แยกสอบนะฮะคนละสามชั่วโมงกว่า
เขาอยากจะชี้แจงหน่อยเพราะข่าวที่ออกไปเนี่ยมันไม่เป็นความจริง
คือที่ถูกเรียกมาสอบปากคำในแต่ละครั้งเนี่ยช่างวาบอกขอชี้แจงหน่อย
ตำรวจเรียกมาสอบปากคำมาสอบข้อมูลในฐานะเป็นพยานนะ
เขาไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัยไม่ได้เป็นผู้ต้องหา
แล้วตั้งแต่วันแรกเนี่ยเอกสารที่เซ็นที่ตำรวจให้เซ็น
เขาก็เซ็นชื่อในฐานะพยานบุคคลเท่านั้นไม่ได้เซ็นในฐานะผู้ต้องสงสัยด้วย
ข่าวที่ออกไปบอกว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยทำให้ชีวิตเขาลำบาก
มีแต่คนมองเขาแปลกว่าเอ๊ะเขาจะเป็นคนร้ายหรือเปล่าไปก่อเหตุหรือเปล่า
วันนี้ก็เหมือนกันที่ตำรวจเชิญมาสอบปากคำเนี่ย
เป็นการมาขอข้อมูลประเด็นที่พบรอยรองเท้าเด็กบริเวณใต้ต้นไม้
ที่เขาเคยไปให้ปากคำมาก่อนหน้านี้ยืนยันว่าไม่รู้สึกกดดัน
แต่ยินดีให้ความร่วมมือแล้วก็จะช่วยเหลือ
เพื่อให้คดีมีความคืบหน้าและจับคนร้ายให้ได้
มาให้ปากคำมาเป็นพยานตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันแรก
ตั้งแต่วันแรกไม่ไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัย ครับ ไม่ไม่
ผมก็ยังไม่รู้เลยจนถึงทุกวันนี้ผมยังไม่รู้ว่าเป็นผู้ต้องสงสัย
เพิ่งมารู้จักข่าวเครียดในการทำงาน
กลัวจะไม่มีงานอะไรอย่างนี้

อยากได้ข้อมูลอะไรก็ให้ตามปกติ
ตามเจ้าหน้าที่เรียกสอบก็มามาให้ประคำมาให้ สำนวนอะไรก็มา
ทีนี้ค่ะคดีนี้เราจะบอกว่าสืบจากขนสุนัขอย่างเดียวก็คงไม่ได้แล้วนะคะ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปเก็บขนหนูพุก
ก็คือทางครอบครัวของน้องชมพู่เขาทำฟาร์มหนูมีหนูพุกใช่ไหมคะ
แล้วไม่ใช่เก็บแค่ขนสุนัขขนหนูพุกขนแมว

คือวันนี้เจ้าหน้าที่ไปเก็บขนสุนัขเพิ่มเติมนะคะ
รวมไปถึงขนหนูพุกและขนแมวในพื้นที่นะคะ
คือหลังจากตำรวจนำตัวพ่อแม่ของน้องชมพู่ไปสอบปากคำที่สพกกตูม
ไปครึ่งชั่วโมงตำรวจอีกชุดหนึ่งค่ะ
ของสพกกตูมเหมือนกันมากันสามนายอย่างที่เห็นนะคะ
มาที่บ้านมีกล่องเก็บวัตถุพยานแล้วก็บอกว่าขอเก็บหลักฐานเพิ่ม
คือขนสุนัขนี่ ดึงไปเลยค่ะ นี่หูดึงไปเลยนี่
ทั้งสี่ตัวค่ะที่อยู่ที่บ้านของน้องชมพู่นะคะ
เจ้าปลาส้ม เจ้าแก้วเจ้าซูโม่เจ้าสีทอง ครับ
นี่นะคะก็ทั้งที่บ้านของน้องชมพู่และที่บ้านน้าตายนะ
เพราะว่าสี่ตัวนี้คลุกคลีใกล้ชิดกับน้องชมพู่
โดยเฉพาะเจ้าซูโม่เล่นอยู่กับน้องชมพู่เป็นครั้งสุดท้าย
ในวันที่น้องหายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
นี่ตัวนี้เจ้าซูโม่นี่ มันจะนิ่งๆหน่อยนะตัวนี้นะ ใช่ค่ะ มันจะกัดแล้ว โอ้โหดึงเข้าไปนะ

ใช่มันก็คงเจ็บแหละสุนัขน่ะนี่นะคะนี่คือหลักฐานนะคะ

ไม่งั้นมันจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยมันจะมีพิรุธใช่ไหม

คืออย่างที่บอกว่าที่ร่างของน้องชมพู่จากการตรวจสอบเนี่ย
มีขนของสุนัขติดอยู่ที่ตัวนะคะ
ดังนั้นก็ต้องมาเก็บขนสุนัขเพิ่มเติมไปตรวจสอบนะคะ
คือเก็บขนสุนัขขนแมวก็เอาไปนะคะ
แล้วก็เก็บขนหนูพุกด้วยนะคะ
เลี้ยงอยู่ข้างบ้านของน้องชมพู่

ตำรวจเหมือนกับไม่ถนัดที่จะจับหนูค่ะ

ถ้าจับไม่เป็นนี่โดนกัดนะคะ

ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วขนก็ยาวนี่ค่ะ
น้องชายของแม่น้องชมพู่อะค่ะครับ เขาทำธุรกิจฟาร์ม
หนูกับครอบครัวของน้องชมพู่ใช่ไหม ใช่ก็มาช่วยจับหนู แล้วก็ดึงขนหนูให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ นี่ค่ะจังหวะนี้ ต้องคนที่เชี่ยวชาญนะที่เขาเลี้ยงหนู กระแต ครับ ครับ
เขาท้อเขาดึงจับหาง จับหางอย่างเงี้ยฮะแล้วตอนถอนอะ นี่ไงนี่ไง นี่
ปึ๊กเข้าไปนี่ ไอ้หนูตัวนี้มันก็ให้ความร่วมมือดีนะ นี่ ใช่ใช่ใช่
มันก็ไม่ขัดขืน งั้นก็ต้องเก็บขนหนูพุกทุกตัวในฟาร์มสิถูกไหม
ก็ผมคิดว่าอาจจะต้องการตัวอย่างของขนหนูไปเทียบเคียงมากกว่า
ว่าขนที่พบในพื้นที่ในกางเกงที่เจอใช่ไหมหรือว่าจะบนศพน้องชมพู่
เป็นขนอะไรกันแน่อย่างนี้หรอถ้าขนแบบนี้ขนหมาอันนี้ขนแมวหรืออันนี้จะเป็นขนหนู
เพราะว่าน้องชมพู่เองเนี่ยเขาไม่ได้เล่นแค่กับหมากับแมวแถวบ้าน

ไงเราก็สงสัยว่าถ้าเกิดเก็บขนหนูขนแมวอีก
หรือก็ต้องทุกตัวในพื้นที่ในหมู่บ้านหรือยังไง
หรือว่าพยานแวดล้อมที่เป็นบุคคลใกล้ชิดในครอบครัว

อ้าวแล้วมันคือแบบไหนอะไรยังไง

ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องเปลี่ยนคำพูดนะนะ
ไม่ใช่สืบจากขนสุนัขและทุกขน
ทุกอย่างเป็นหลักฐานสำคัญทางคดีหมดนะคะ

ก็ถามความเห็นน้องชายของแม่น้องชมพู่นะคะ

ว่าทำไมตำรวจถึงต้องการนำขนหนูพุก

เออนี่เขาก็เลยตอบว่า
ตำรวจอาจจะต้องการขนหนู
เทียบเคียงกับอะไรบางอย่างของน้องชมพู่
ก่อนที่น้องชมพู่เสียชีวิต

ชอบเล่นกับหมาแมว
และชอบอุ้มหนูด้วยค่ะ

ไงคะน้องเขาไม่กลัวหนูตัวใหญ่นะคะ

สำคัญเลยก็คือต้องไปตรวจดูว่า
มีขนสัตว์อะไรที่ติดอยู่ที่เสื้อผ้าของน้องชมพู่
หรือที่ตัวของน้องชมพู่บ้างนะคะ
ที่สำคัญก็คือเสื้อกล้ามยังไม่เจอ

อุ้มนะ

อุ้มเล่นเขาก็อุ้มเล่นนะครับ
พี่นุษย์แล้วก็พี่ตายก็เลี้ยงด้วยกัน
แต่ถ้าตัวอุ้มเล่นเขาจะเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็ก

หนูมันจะจำกลิ่นของคนได้
มันจะดมมันจะจำกลิ่นมนุษย์ได้

แล้วมันอาจจะติดในเสื้อแต่อะไรนะครับ จะมีมี

นี่นะคะก็นำมาซึ่งรูปถ่ายที่ทีมข่าวของเราได้มา
น้องชมพู่ก็เคยเล่นกับหนูอุ้มหนูตัวใหญ่

อกจากนี้นะคะยังไปเก็บขนสุนัขที่บ้านของเพื่อนบ้านด้วยนะคะ

ใช่ค่ะนี่ไงบอกคุณภาคภูมิแล้วต้องเก็บให้แบบละเอียดนะ

นี่นะคะเจ้าปีโป้กับเจ้ากาแฟค่ะครับ
นี่นะคะแล้วก็สุนัขของบ้านป้าถ่อนด้วยนะคะเจ้าบิ๊ก

รวมไปถึงแมวที่ชื่อเจ้าสีเทาด้วยค่ะ

นี่นะคะดังนั้นสรุปแบบนี้นะคะวันนี้ตำรวจไปเก็บหลักฐานเพิ่ม

จากบ้านน้องชมพู่ จากบ้านของเพื่อนบ้าน
รวมถึงบ้านป้าถ่อนซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับครอบครัวของน้องชมพู่

ไล่เรียงตั้งแต่เก็บขนสุนัขสี่ตัวจากบ้านน้องชมพู่และบ้านน้าตาย
คือเจ้าปลาส้ม เจ้าแก้ว เจ้าซูโม่ เจ้าสีทอง
และเจ้าปีโป้กับเจ้ากาแฟสุนัขของเพื่อนบ้าน

และแมวที่ชื่อว่าเจ้าสีเทา

หนูพุกที่บ้านของน้องชมพู่เอง

แสดงว่า ขนของสัตว์ที่เจอบน ศพของน้องชมพู่อาจจะไม่ได้มีขนสุนัขเพียงตัวเดียว
ถูกต้องคือตอนแรกเราบอกว่าเป็นขนของเจ้าซูโม่ใช่ไหม
หรืออาจจะเป็นอาจจะไม่ใช่เจ้าซูโม่ก็ได้หรือยังไงเนี่ย

แต่ว่าเป็นรายงานข่าวที่เราได้มาแต่มันก็ใกล้เคียงอะใช่ไหม
เพราะว่านั่นแสดงว่าสิ่งที่เรารับรายงานข่าวมาว่ามีขนสัตว์ขนสุนัขอยู่บนศพของน้องชมพู่เนี่ย
เจ้าหน้าที่มาไล่เก็บขนของสุนัขเต็มเลยเห็นไหม

ก็อาจจะเป็นขนของสัตว์อย่างอื่นด้วยก็ได้อาจจะแมวอาจจะหนู

หนึ่งในประเด็นข้างเคียงที่เกี่ยวเนื่องกับคดีของน้องชมพู่ปฏิเสธไม่ได้ก็มีเรื่องราวของความเชื่อมีทั้งร่างทรงหมอธรรมหมอดูรวมไปถึงพระ

พูดถึงพระก็ต้องพูดถึงพระเดือนชัย

สั่งจากเจ้าคณะบอกว่าให้ออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร
เพราะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ผิดธรรมวินัยให้สัมภาษณ์สื่อ
มีตัวลงตัวเลขด้วยอะไรแบบนี้

แสดงกิริยาท่าทางไม่เหมาะแก่การเป็นสงฆ์

เมื่อวานออกจากพื้นที่มุกดาหารไปแล้วที่สำนักสงฆ์ถ้ำถ้ำจานครูภูหินต่าง ค่ะ
เราก็เลยจะแวะไปที่อุดรธานีหน่อยก็แล้วกัน
เดี๋ยวที่คดีน้องชมพู่เดี๋ยวเราจะกลับมาอยู่แล้วนะ
ไปค่ะเพราะพระเดือนชัยบอกว่าไปที่อุดรธานี
ทีมข่าวของเราก็เลยตามไปนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐค่ะไปที่บ้านเหล่าหลวง
ตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เพราะได้ข่าวมาว่าพระเดือนชัยธรรมวิจโยเดินทางจากมุกดาหาร
ลูกศิษย์ไปสำนักอยู่ในที่ดินสวนยางพารา
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาก็เป็นสำนักของตัวเอง
ครับ นี่ แต่ของที่มาหมดแล้วนะ คุณศักดิ์สิทธิ์ไปถึงตอนบ่าย พระเดือนชัยไม่อยู่
ใช่ของไปแล้วค่ะแต่ลูกศิษย์อยู่ค่ะครับลูกศิษย์อุ้ย
สามสิบคนได้นะคะนั่งกันอยู่รอบสำนักก็คุยถึงเรื่องข่าวที่เกิดขึ้น
นั่งกินข้าวกันทีมข่าวก็สังเกตเห็นว่ามีลูกศิษย์จากนอกพื้นที่ด้วย
จากสกลนคร มุกดาหาร อุดรธานีก็ตามไปนะคะ ขับรถกันไปเป็นกลุ่ม ครับ
สำนักที่เพิ่งก่อสร้างเนี้ยค่ะจากการสอบถามลูกศิษย์นะคะ
ศิษย์บอกว่าก็คือเพิ่งย้ายของจากมุกดาหารเมื่อช่วงตีสามของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ครับอาคารของสำนักเป็นทรงสไตล์โมเดิร์นยังสร้างไม่เสร็จอืม
มีรูปปั้นคาดว่าคือพระพุทธรูปถูกคลุมด้วยผ้าขาวอยู่ด้านในนะคะ
ข้างกำแพงสำนักมีการลงยันอัคระเป็นรูปหัวใจติดปีก
ก็เป็นยันที่พระเดือนชัยเขียนเอาไว้ข้างกำแพงครับ
ห่างจากกุฏิไปด้านหลังประมาณสี่สิบเมตรมีการก่อสร้างห้องน้ำเอาไว้ด้านหลัง
นี่นะคะอืมมีอยู่หนึ่งหลังครับ
แล้วก็มีลานจอดรถด้วยที่ด้านหลังอะค่ะ ทีมข่าวก็เดินสำรวจรอบสำนัก
มีลูกศิษย์กลุ่มหนึ่งที่นั่งอยู่หน้าองค์พระคาดว่าเป็นลูกศิษย์ที่สนิทนะคะ
เดินตรงมาหาคุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเราแล้วบอกว่าไม่ให้ทำข่าว
อืมให้ออกจากพื้นที่ไปเลยอืมพระเดือนชัยอยู่อย่างสงบ
แต่จริงแล้วพระไม่ได้อยู่นะแต่ลูกศิษย์มาบอกว่าพระอยู่อย่างสงบ
อย่ามาทำข่าวให้ออกไป คือเมื่อคืนเนี่ยมาแต่ว่าวันนี้ไม่รู้ไปไหน
ใช่เราไม่เจอตัวนะคะคือคุณศักดิ์สิทธิ์ก็เลยถามลูกศิษย์ลูกหากลุ่มนี้นะคะว่า
แล้วพระเดือนชัยอยู่ไหมพระท่านอยู่ไหนล่ะ ลูกศิษย์ก็บอกไม่รู้ออกไปตั้งแต่เช้า
บอกว่าจะไปกราบพระผู้ใหญ่ในพื้นที่ไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหน
ศิษย์คนนี้ก็เอาป้ายไปตั้งเอาไว้ที่หน้าทางเข้าสำนัก
ป้ายนี้ค่ะข้อความที่เขียนเอาไว้ที่ป้ายก็คือ
งดถ่ายภาพออกสื่อ ห้ามสัมภาษณ์ โปรดแต่งกายสุภาพ นี่ ครับ อ่า
แบบนี้ค่ะคือมุมหนึ่งเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไปไงคะ
ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดือนชัยบางส่วนนะบางส่วน
เขาก็มองว่าพระเดือนชัยก็อยู่ของท่านดีเพราะนักข่าวนี่แหละ
ไปคุยไปถามไปสัมภาษณ์เลยกลายเป็นปัญหา แต่ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะ
เจ้าของสถานที่นะเพราะว่าสวนยางพาราตรงนี้เป็นของที่ดินของพ่อแม่ของพระเดือนชัย
ค่ะเป็นสำนักของพระเดือนชัยเองด้วยครับทีมข่าวก็เฝ้าถึงเย็นเลยนะ
ลูกศิษย์ก็มีท่าทางที่ไม่พอใจนักข่าวเท่าไหร่นะคะแต่สุดท้ายก็ใจเย็น
อนุญาตให้ถ่ายรูปด้านในได้มีลูกศิษย์คนนึงค่ะอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านดุง
ชื่อว่านางสาวชมัยพรกัญญาสอนอายุยี่สิบแปดเดินทางมากับครอบครัวสามคน
มาไหว้พระเดือนชัยหลังรู้ว่าพระเดือนชัยมาจากมุกดาหารแต่ก็ไม่เจอนะคะ
เพราะว่าพระท่านไม่อยู่นางสาวชมัยพรบอกว่าที่มาเพราะว่าอยากจะ
เห็นบารมีของพระเดือนชัยครับเพราะว่าติดตามข่าวจากไทยรัฐทีวีอ่า
ข่าวออนไลน์เห็นว่าให้เลข งวดล่าสุดไปซื้อคุณแม่ถูกได้เงินหกแสน
วันนี้เลยอยากจะมาไหว้มาทำบุญแต่ก็ผิดหวังเล็กน้อยที่ไม่เจอพระเดือนชัย
อ่า ได้เท่าไหร่ อ๋อ คือดูเลขจากหลวงพ่อเนี่ยเหรอ ดูจากไหน หกแสนนะคะ ใช่ค่ะ
อยู่กับลูกสาวอีกหนึ่งคนนี่ค่ะ
กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนนะคะ
แม่บุญทันบอกกับทีมข่าวของเราว่าดีใจ
พระเดือนชัยกลับมาอยู่ที่บ้าน
ปกติแล้วไม่ค่อยกลับมาเพราะไปอยู่ที่อื่นเป็นส่วนใหญ่
สำนักที่สร้างใหม่นี้เพิ่งสร้างได้ไม่ถึงสองปี
น้ำไฟก็เกี่ยวจากที่บ้านแม่นี่แหละ
ที่ดินก็เป็นที่ดินของแม่นี่แหละยกให้ลูก
เพราะตรงนี้เนี่ยในอดีตเป็นพื้นที่สปกรก็
ทำมาหากินกันอย่างถูกกฎหมายก็เลยยกให้ลูกทำเป็นสำนัก

ดินของคุณแม่ใช่ไหม แล้วก็ปันให้ หลวงปู่แกเป็นคนยังไงบ้างอยู่

ก็คุณศักดิ์สิทธิ์หลังจากได้คุยกับคุณแม่ของพระเดือนชัยเนี่ยนะคะ ครับ

หลวงปู่บัวทองอัตตะทันโตเจ้าคณะอำเภอบ้านดุง
ซึ่งถือว่าท่านเป็นพระผู้ใหญ่ในพื้นที่ค่ะ
แล้วก็คาดว่าพระเดือนชัยจะมากราบไหว้พระผู้ใหญ่
ตามคำบอกเล่าของลูกศิษย์ไงคะ

ไปถึงที่วัดเหล่าหลวง
ก็พบหลวงปู่บัวทองกำลังกวาดลานวัดอยู่
ท่านก็คุยกับคุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราว่าเพิ่งรู้ข่าว
ว่าพระเดือนชัยหรือหลวงปู่เดือนชัยมาอยู่ที่บ้าน
ส่วนตัวไม่ได้สนทนาธรรมด้วย
พระเดือนชัยไม่ได้สังกัดฝ่ายธรรมยุทธ์หรือมหานิกาย

รู้แต่ข่าวว่าบวชศึกบวชศึกอยู่ตั้งแปดรอบ
ไม่รู้ว่าบวชได้ยังไงตั้งแปดรอบ
ใครเป็นคนบวชหรือบวชที่ไหนก็ไม่รู้
เรื่องสำนักสงฆ์จริงแล้วก็ต้องผ่านขั้นตอนของเจ้าหน้าที่

แต่นี่ท่านมาก็คงจะดำเนินการขออนุญาตตามขั้นตอนภายหลังละมั้ง
นี่นะคะหลวงปู่บัวทองบอกว่า
ท่านเองก็มองว่าพระเนี่ย
จะมาแสดงอาการปฏิหารมันไม่เหมาะสม
พระต้องอยู่ในศีลที่ควรปฏิบัติ
ไม่ใช่มาแสดงอิทธิฤทธิ์พูดจาภาษาอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
แต่ก็คงให้พระเดือนชัยพำนักในสำนักของท่านแหละ
ถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็ไม่เป็นไร อืม
การมาไหว้เคารพพระผู้ใหญ่ในนี้เลย ว่าแกบ่ค่อยมาดอก ตั้งแต่บวชเลยไหมแกบวช
ที่ไหนบวชที่นี่ไหมครับหรือว่า บวชมาใช้ก็บ่รู้เหมือนกัน ตั้งแต่บวชนิกายหรือบวชธรรมยุทธ์ก็บ่รู้ อ๋อ อืมเห็นว่าบวชหลายครั้งเลย
อย่างนั้นเห็นเห็นในยูทูบนี่อย่างเขาละว่าบวชมาแปดครั้งเลย เออ แปดครั้งแล้ว บวชแล้วสึกบวชแล้วสึกอย่างเงี้ยเหรอ เออ
เพราะอะไรทราบไหมครับ ก็

ทีนี้ค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเราก็เลยลองไปคุยกับคนในพื้นที่นะคะ
ก็ไปถามถึงพระเดือนชัยนี่แหละว่าจริงแล้วคนในพื้นที่เองเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับพระเดือนชัยหรือหลวงปู่เดือนชัย
หลายคนก็บอกว่าเขาเฉยนะคะ
เพราะว่าพระเดือนชัยไม่ออกบินทบาท

ญาติพี่น้องต้องเอาปัจจัยเข้าปลาอาหารไปให้
บางครั้งไลน์ไลน์หาลูกศิษย์ให้นำอาหารมาส่ง
เป็นพระแต่ไม่ทำกิจของสงฆ์
แถมยังมาใบ้หวยเหมือนร่างทรง

เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
ก็ไม่ค่อยเข้าใจพฤติกรรมของพระเดือนชัยเหมือนกันนะคะ
แล้วก็คือเคยเห็นพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายอย่าง

ขี่รถไปซื้อเบียร์ที่ร้านโชว์หวย
คือยังนุ่งแบบผ้าเหลืองอยู่อะ

ขี่รถไปซื้อเบียร์ค่ะ
เนาะยายยายนั่น
เพิ่นอั่นเอาอั่น เอาผ้าผ้าเหลืองมาอยู่ข้างในเนาะเอาเสื้อห่มเราก็ เลาบ่สำรวมเนาะ บ่คือพระ อืม อื มแล้วบิณฑ
แกบ้างไหมหลวงพ่อหลวงปู่ บ้านนี้ว่า

บาทก็สิใส่อยู่ คือว่าล่ะอันนี้
เพิ่นบ่มานะจ้ะเพิ่นไปบวชแต่ทางอื่นน่ะ
คือทีมข่าวของเราก็รออยู่ที่สำนัก
ของพระเดือนชัยนะคะตลอดทั้งวันก็ไม่เจอนะคะ
ก็เลยคาดว่าน่าจะอยู่ไหนสักแห่งหนึ่งแหละน่าจะยังอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านดุงนี่แหละ
แต่ก็ไม่ได้เจออ่าคือถ้าพระเดือนชัยอยากจะ
ชี้แจงให้ข้อมูลต่างที่ชาวบ้านในพื้นที่อุดรธานีที่ท่านไปอยู่ในขณะนี้เนี่ย
ท่านก็บอกเราได้นะฮะลูกศิษย์ของท่านตอนนี้ก็ดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่เยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะ
เพื่อจะสื่อถึงกันจะได้บอกได้เออคนในพื้นที่ที่อุดรธานีที่ท่านไปอยู่ที่สำนักสงฆ์ของท่านเนี่ย
เขาจะได้เข้าใจ นะทุกผู้ชมครับคดีของน้องชมพู่เนี่ยเดี๋ยวเรากลับไปอีกทีนึงนะครับ
ที่ กกตูมนะฮะที่มุกดาหารนะครับคุณยายของน้องชมพู่นางสมควรหลาโพ
คุณยายนี่ถือว่าเป็นศูนย์กลางยึดเหนียวของครอบครัวเลยนะครับ
วันนั้นน่ะที่มีข่าวว่าตำรวจมาค้นบ้านลุงพลรอบสอง พวกกระสอบถุงปุ๋ยอะไรต่างนานา
แล้วคุณยายก็แบบเป็นห่วงมากเป็นห่วงว่าโอ้โหนี่ตำรวจจะมาจับลูกเขยหรือยังไงเนี่ย
แล้วก็แบบเดินขึ้นเดินลงบ้านแบบลักษณะเหมือนกับแบบ ไม่ค่อยพอใจอะนะ
ข่าวเนี่ยบอกว่ายายถึงขั้นไปตำหนิลูกสาวก็คือแม่น้องชมพู่นะฮะ
ว่าเนี่ยไปแจ้งตำรวจมาจับลูกเขยก็คือลุงพลเหรอนะ
วันนี้คุณยายบอกว่า ขอเล่าให้ฟังหน่อย วันนั้นเนี่ยไม่ได้ไปว่าอะไรแม่ของน้องชมพู่นะครับ
แค่ไปถามว่าเออรถมาเยอะเนี่ย ไม่ใช่ตำรวจมาจับลุงพลแล้วเหรอ
ก็ถามแค่นั้นจริงด้วยความเป็นห่วงลูกเขยนะไม่ได้ไปต่อว่าอะไรลูกสาวที่เป็นแม่น้องชมพู่เลย
มันอาจจะทำให้เข้าใจผิดกันไป แต่มันก็เป็นความอึดอัดของตัวเองเท่านั้นเกี่ยวกับท่าทางกิริยาต่างๆในวันนั้น
เพราะว่าก็ศูนย์เสียชีวิตของหลานสาวไปแล้วคนในครอบครัวจะเป็นลูกเขยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ยังต้องมาเป็นผู้ต้องสงสัย แล้วถ้าต้องถูกตำรวจจับจริงๆเนี่ยมันก็ทำใจยาก
ยายน้องชมพู่บอกว่าตัวเองกล้าพูดได้เลยว่าคนในครอบครัวไม่มีทางจะฆ่าแกล้งกันได้อย่างแน่นอน
เพราะขนาดหมูหมากาไก่ยังไม่กล้าฆ่ากันเลย ยิ่งเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันจะไปฆ่ากันได้ยังไงเชื่อว่าไม่มีทาง
ยายยอมรับว่าอาจจะมีการผิดใจกันบ้างในหมู่ครอบครัวแต่ไม่นานก็กลับมาดีกันเพราะความเป็นพี่น้องมันตัดกันไม่ขาดตัดสายสัมพันธ์กันไม่ขาด
ความรู้สึกของยายตอนนี้ยายบอกว่าเสียใจที่ต้องมาเห็นลูกๆผิดใจกันไม่เข้าใจกัน ก็สืบเนื่องมาจากเรื่องคดีมันยังไม่ชัดเจนทำให้ลูกๆหลานๆมองหน้ากันไม่ติดก็ได้แต่ภาวนาว่าอยากให้เรื่องมันชัดเจนสักทีนึงเพราะมันก็ผ่านมาหลายวันแล้ว ถ้าตำรวจจับตัวคนร้ายได้ลูกๆจะได้กลับมาดีกันกลับมาพูด
เฮือนเขาแม่มาจั่งซี้ว่าเป็นตำรวจมาหุบพ่อโอมหรอบ่แม่ไปถามสิแม่ความเป็นห่วงลูก

ยว ลูกยายนั่นบ่มีผู้ใดอาฆาตกัน
อืม ครับ อืม ก็เออมึงมาบอกกับกูกูมาบอกกับมึงมือนึงสองมึงก็ดีกันนะ
คุณยายน้องชมพู่ก็เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ย
ระบุไปให้ชัดสักทีว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใคร
คือแบบเป็นกลุ่มไหนแบบไหนยังไงใครกันแน่จะเป็นคนร้าย
ไม่อย่างนั้นก็ต้องไปสงสัยคนนั้นสงสัยคนนี้
ครอบครัวก็ต้องผิดใจกันมองหน้ากันไม่ติด
แล้วไม่ใช่แค่คนในครอบครัวทั้งหมู่บ้าน

แต่ถ้าหากไปสงสัยคนในหมู่บ้าน

แบบนี้คือมันสามสิบกว่าวันแล้ว
จะสี่สิบวันแล้วคุณยายเลยอยากให้ตำรวจ
บอกความชัดเจนสักทีหนึ่งว่าใครเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่
คือทีนี้ค่ะด้วยความที่ยังจับคนร้ายไม่ได้นะคะครับ
ผู้ต้องสงสัยก็หลายคนจริงนะคะ
ตำรวจก็ทำงานหนักคือต้องสอบปากคำเยอะหลายคนมาก
คือวันนี้ทำให้มีญาติของชาวบ้านกกอกเนี่ยนะคะ
เขาก็มาร้องไทยรัฐทีวีครับบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
ช่วงประมาณห้าโมงเย็นมีตำรวจสามนายขับรถกระบะสีขาว
มาที่บ้านแล้วก็เชิญตัวในกบกับภรรยาไปสอบถามเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่
ที่สพกกตูม แต่จนถึงช่วงบ่ายๆของวันนี้ช่วงเย็นๆเนี่ย ยังไม่กลับมาเลย
คือญาติเขาก็เป็นห่วงว่าเป็นตายร้ายดียังไง
ญาติบอกว่าก็ยอมรับว่าตำรวจเคยเอาตัวในกบไปสอบปากคำ
แต่มันไม่ได้นานขนาดนี้นี่นะคะ
ตอนเกิดเหตุครั้งแรกในกบกลายเป็นผู้ต้องสงสัย
แต่มีคนยืนยันชัดเจนว่าเวลาที่เกิดเหตุในกบอยู่ตรงไหนก็เลยหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยไปแล้ว
แต่ทำไมมานำตัวไปสอบปากคำแล้วหายไปเลยติดต่อไม่ได้เลย
เพิ่นว่าไปหยังไปนำตำรวจเนาะ ไปหยังวะคิดผมก็คิดเยอะเพิ่นยังบ่เห็นกลับมานะวะ เป็นห่วงครับ อืมเขาเคยออกจากบ้านไปนานๆขนาดนี้ไหม ไม่เคยครับ กินข้าวฮอดบ่แซ่บเป็นห่วงน้องชายเนาะ คำมันปกติเนาะมันไปก็ ต้องตำรวจต้องเอามาส่งว่ะคิดไปทางที่ แนวอื่นแล้ว อืม นอกจากในกก

นอกจากนี้นะคะตอนที่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราอยู่ที่บ้านน้าตายก็มีญาติของในกบอีกคนมาตามหาในกบนะคะ

เอาในกบไปสอบปากคำหรือเปล่า
แต่เป็นตำรวจคนละชุดกันก็เลยไม่รู้รายละเอียด
ญาติก็เลยเป็นห่วงก็เลยมาถามกับสามีน้าตายที่ชื่อว่าในเสริม
ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านว่าติดต่อตำรวจให้หน่อย

เพราะว่าหายไปคือข้ามวันนะคะตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้
แล้วก็มีการควบคุมตัวภรรยาและลูกด้วย

เขาก็เลยเป็นห่วงกลัวว่าจะได้รับอันตราย
ก็อยากจะให้ตำรวจหรือใครก็ตามที่เอาตัวไปอะครับ
ปล่อยตัวมาสักที อืม
ทีมข่าวของเราก็เลยช่วยตรวจสอบให้ด้วยนะคะ

กบกับครอบครัวอยู่กับตำรวจจริงนะคะ
อยู่กับตำรวจชุดสืบสวนค่ะ
แล้วก็มีโทรศัพท์จากในกบมาด้วย
คุยกับญาติญาติก็เลยสบายใจ
ชาวบ้านก็เลยสะท้อนเรื่องแบบนี้ค่ะ
เรื่องของการสอบปากคำว่า
จริงแล้วตำรวจแจ้งหน่อยดีไหม
ว่าขอนำตัวไปสอบปากคำนะ

ตำรวจควบคุมตัวในกบไปเนี่ยค่ะ
เพราะมีกระแสข่าวว่าในกบ

ว่าครอบครัวของน้องชมพู่

มันมีอะไรเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับคดีหรือเปล่า
ก็ต้องถามให้ชัดน่ะนะคะ

ของคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับ
ชื่อว่าสาวิตรีวงศรีชานี่ฮะ

คือสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา

ได้โพสต์ภาพน้องชมพู่ในเสื้อสีแดง

หัดเดินคันสีชมพูคันนี้

ขวบเดียวมั้งเนี่ยค่ะนี่ฮะ
ตัวเล็กนิดเดียวนะครับอยู่ในรถหัดเดิน

ใจจะขาดแล้วคิดถึงชมพู่มากนะ

ล่าสุดคุณแม่ก็โพสต์ภาพ
ชมพู่แล้วก็ครอบครัวอีกโพสต์หนึ่งนะครับ

บอกว่าลำบากลำบลก็อดทน

คนอื่นจะมารักลูกเรา
เท่าพ่อแม่คงไม่มี

ได้โพสต์เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ

เป็นรูปครอบครัวถ่ายกันพร้อมหน้าพร้อมตา
มีน้องชมพู่กับน้องสดิ้งด้วยนะครับ

แล้วกอดผ้าขนหนูสีชมพูด้วย
ซึ่งแม่บอกว่าผ้าผืนนี้น้องชมพู่

ถามหาก่อนของเล่นด้วยซ้ำนี่นะฮะ

คุณแม่โพสต์เยอะเลยวันนี้รูปน้องชมพู่

คุณแม่บอกว่ามีลูกสาวคนโตคือน้อง
สดิ้งก่อนรอเป็นสิบปีอะ

มีลูกอีกคนหนึ่งเอาให้ตัวเองกับสามี

สดิ้งนะฮะนั่งอุ้มหนูพุกอ่า

ยืนดูใกล้ด้วยนะฮะอยู่กับพี่

มันจะให้อารมณ์สะเทือนใจหน่อย
สดิ้งให้น้องชมพู่ขี่หลังฮะ

น่ารักน่าเอ็นดูแล้วก็สะเทือนใจ

มีอีกรูปหนึ่งนะครับคุณแม่นั่งล้างเห็ด

ไกลไม่ห่างเลยแล้วก็
หัวเราะอย่างมีความสุขนะฮะ

ล้างเห็ดอยู่คุณแม่นี่ลูกสาวก็

สดิ้งกับน้องชมพู่นะครับ

น้องชมพู่ก็ต้องมีผ้าขนหนูสีชมพูอยู่ตลอดนะฮะ

มีรูปน้องชมพู่นอนยิ้มอย่างมีความสุข

อีกรูปหนึ่งรูปสุดท้ายเนี่ย

ซึ่งพ่อเนี่ยกำลังขับรถไถอยู่

มันเป็นเพียงความทรงจำไปแล้ว

วันนี้นะครับเป็นคลิปที่แม่จุดทูบ

ขอให้ตำรวจหาเสื้อน้องชมพู่ให้ได้โดยเร็ว

ทวงความยุติธรรมคืนให้กับลูกสาว
จากนี้คุณแม่น้องชมพู่ก็ได้แชร์โพสต์
ที่เป็นโพสต์ของตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นภาพที่แม่เอาอาหารกลางวันไปให้พ่อที่นา
นี่ครับแล้วก็ภาพเค้กวันเกิดรวมถึงของขวัญวันเกิดของน้องชมพู่

เงินก็ต้องหาหน้าที่แม่ก็ต้องทำ
ส่งข้าวเที่ยงให้สามีตอนสี่โมงเย็น

กว่าสามีจะได้กินข้าวเที่ยงก็ปลาไปสี่โมงเย็น
ต้องทำงานให้กับครอบครัว
หาเงินให้กับลูก
ภรรยาเนี่ยฮะคุณแม่ก็ได้แชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาละฮะคดีของน้องชมพู่